กับผมนายประเสริฐจันทรลวงทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย

ผมได้รับการมอบหมายจากพรรคเพื่อไทย
ให้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี

พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว
ผิดพลาด บกพร่องอย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญา
ไร้ความสามารถ ไม่มีความรอบครอบระมัดระวัง
ในการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดิน
การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการทุจริตการขายถุงมือยางขององค์การคลังสินค้า
มูลค่าความเสียหาย สองพัน ล้านบาทที่เกิดขึ้นที่กระทรวงพาณิชย์
โดยการกระทำของนายจุลิน ลักษณะวิสิทธิ์กับพวก
ในการที่จะอภิปรายต่อไปนี้ ถือเป็นเรื่องที่ชัดแจ้งว่า
ผลเอกประยุทธ์นั้นได้ปล่อยปะละเลย ให้มีการทุจริต
เพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับตนเองและพวกพ้อง
จนได้ชื่อว่าเป็นยุคที่มีการทุจริตเฟื่องฟูแบ่งบานมากที่สุด
ขาดความรอบครอบ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเปิดเผย
ปกปิดการกระทำความผิดของตนเองและพวกพ้อง
ท่านประธานที่เคารพครับ กล่าวคือเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้า
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ได้ออกคำสั่ง ย้ายพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์
อดีตรักษาการผู้อำนวยการคลังสินค้า ไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อ
หลังจากโยกย้ายพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์
หากพิจารณาจากคำแถลงนโยบายที่พลเอกประยุทธ์
ได้แถลงต่อรัฐสภาเรื่องการปราบปรามการทุจริตแล้ว
ผลเอกประยุทธ์มักจะพูดเสมอว่ามีเรื่องอะไร ต้องดำเนินการทำตามกฎหมาย

เมื่อมีกรณีทุจริตถุงมือยางที่กับผมจะอธิบายดังต่อไปนี้
พลเอกประยุทธ์กลับนิ่งเฉย เพิกเฉย
แม้มีกระทู้ถาม ท่านนายกท่านก็ไม่มาตอบเอง
ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายใดๆที่ท่านมีอยู่
ตรวจสอบ ใช้อำนาจระงับยับยั้งการโอนย้ายถ่ายเทเงิน ของผู้ทุจริต
ทั้งที่สามารถกระทำได้ ทำให้เงินจำนวน สี่ร้อย ล้านบาท
ที่อยู่ในบัญชีของผู้ทุจริต ก็คือบริษัท การเดียนกอล์ฟ
ได้อันตฐานหายไป เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ดำเนินการตรวจสอบทำให้เงิน สี่ร้อย ล้านบาท
ถูกยักย้ายถ่ายโอนไปจนปัจจุบัน ไม่มีเงินเหลือที่จะอายัดได้
การกระทำอย่างนี้ ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ผมขอกล่าวหานายจุลินลักษณะวิสิทธ
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
บริหารราชการแผ่นดินบกพร่องล้มเหลว
ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญา ไร้ความสามารถ ไร้คุณธรรม ไร้จริยธรรม
ไร้ภาวะผู้นำ ไร้สำนึก ไร้ความรับผิดชอบ ลอยตัวหนีปัญหา
เลือกปฏิบัติ พูดอย่างทำอย่าง ไม่ยึดถือหลักธรรมาภิบาล
และไม่ปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
แต่งตั้งบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ
เพียงเข้ามาหาประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง ในลักษณะแบ่งแยกหน้าที่กันทำ
ทุจริตในหน่วยงานที่กำกับ มีพฤติกรรมฉ้อฉล ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต
ไม่มีความรอบครอบ ไม่ระมัดระวังในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ
เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนโดยส่วนรวม
ผลของการปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ทำให้หน่วยงานของรัฐ ก็คือองค์การคลังสินค้าเกิดความเสียหาย
ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติ และประชาชนโดยส่วนรวมอย่างร้ายแรง
ท่านประธานที่เคารพครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ได้บริหารราชการแผ่นดินให้เกิดความผิดพลาดเสียหายอย่างร้ายแรง
กรณีคดีทุจริต ทำสัญญาลวง ซื้อถุงมือยางขององค์การคลังสินค้า
มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็คือ สองพัน ล้านบาท
ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนที่ผมจะทำการอภิปรายในรายละเอียด
กับผมขอกราบเรียนท่านประธานว่า กับผมเองไม่เคยมีอคติ
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับผู้ถูกอภิปรายแต่อย่างใด
สิ่งที่กับผมได้ทำนั้น กับผมทำในหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่จะต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ผมเรียนท่านประธานว่ากับผมมีภาพประกอบ มีคลิปเสียง
และอาจจะมีการกล่าวถึงบุคคล ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการทุจริตทั้งหมด
เพื่อให้ท่านประธานได้รับทราบ และกับผมขอกราบเรียนท่านประธานว่า
หากมีการฟ้องร้องกันในอนาคตกับผมมีความยินดีนะครับ
ที่จะรับผิดชอบจากกรณีที่ผมได้กราบเรียนข้อความในสภาผู้แทนราษฎร
ท่านประธานครับ เพื่อเป็นการชี้ให้เห็นถึงกระบวนการทุจริต
ให้ท่านประธาน และให้พี่น้องประชาชน ที่ได้ติดตามการถ่ายทอดสดในครั้งนี้
ได้ทราบถึงขั้นตอนต่างๆว่าการดำเนินการทุจริต
ในที่สุดเกิดความเสียหาย สองพัน ล้านบาท
ดังนี้ครับ ผมจะเริ่มจากบุคคลที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิด
และความสัมพันธ์ที่มีต่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
หลังจากนั้นผมจะกล่าวถึงการเตรียมการ การทุจริต ของบุคคลที่เกี่ยวกับนายจุรินทร์
ในเรื่องของการแต่งตั้งบุคคล และก็การเตรียม มอบนโยบาย
เพื่อมาดำเนินการการทุจริต
ต่อมาจะอธิบายให้ท่านประธานเห็นถึงการดำเนินการของเครือข่ายบุคคลเหล่านั้น
ว่ามีลักษณะการแบ่งแยกงานกันทำ
มีลักษณะการใช้อำนาจด้วยความไม่ซื่อสัตว์สุจริต
หลังจากนั้นผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นถึงข้อพิรุษ
ในการทำสัญญาซื้อและสัญญาขาย ถุงมือยางขององค์การคลังสินค้า
และสุดท้ายก็คือเรื่องข้อสังเกต ที่ชี้ให้เห็นถึงการทุจริต
ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ท่านประธานครับไปสู่เรื่องแรกเลยนะครับ
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดและความสัมพันธ์ที่มีต่อกันนะครับ
ข้างบนนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ถ้าดูจากสไลด์ตามมาด้วย นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ซึ่งเป็นบุคคลที่จะต้องรับผิดชอบเต็ม
ในกรณีความเสียหายที่เกิดขึ้น สองพัน ล้านบาท
ต่อมาครับท่านประธาน นายสุชาติเตจักรเสมา ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
ท่านดำรงตำแหน่งประธาน กรรมการองค์การคลังสินค้า เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นระยะเวลา เก้า ปี
เพิ่มลาออกจากสมาชิกประชาธิปัตย์เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม

นายสุชาติยังเป็นผู้ช่วยสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรของนายบัญญัติบรรทัดฐาน
สสพรรคประชาธิปัตย์และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ว่ากันว่า นายสุชาติเนี่ย รับใช้ ท่านบัญญัติมาหลายปี
เป็นคนเปิดปิดประตูรถให้เวลาท่านบัญญัติจะเดินทางไปไหนมาไหน
นอกจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านประธานครับ
นายสุชาติกับนายจุลิน เคยเข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง
ด้านการบริหารงานพัฒนาการเมืองมหานครรุ่นที่สี่นะครับ

นี่คือกิจกรรมที่นายจุลินกับนายสุชาตินี่ได้ร่วมกันทำ
เมื่อปี สองห้าห้าแปด ถึง สองพัน
ถือได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะเวลายาวนาน

นายจุลินยังตั้งแต่งตั้งพี่ชายแท้ๆของนายสุชาติ
ชื่อนายพีระตีชดารัฐ
เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ลำดับที่ยี่สิบสี่จากสไลด์นะครับ

นายจุลินได้ผลักดันนายสุชาติ
ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการองค์การคลังสินค้าเมื่อวันที่ ห้า

กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ

นายสุชาติเองมีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ
ผมได้ดูบัญชีทรัพย์สิน
และหนี้สินที่นายสุชาติได้ยื่นแสดงต่อปปชนะครับ

นี่คือตัวอย่างของบัญชีทรัพย์สิน

ท่านประธานดูนะครับ รายได้ของนายสุชาติเนี่ย
ต่อปีมีแค่ห้าแสนบาท ท่านประธานครับ ท่าน ประเสริฐครับ
เอ่อผมว่าท่านอาจจะ เอ่ยชื่อถึงบุคคลภายนอกมากไป นะครับ
แล้วก็ตอนนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ผมอยากให้จำกัดวงอยู่ที่ตัวท่าน ส่วนถ้าจะมีองค์ประกอบอื่นอื่น
ก็ขอให้ใช้เป็น อักษรย่อหรือว่า นามสมมุติอะไรก็แล้วแต่ นะครับ
จริงอยู่ท่านท่านมีเอกสิทธิ์ในการที่จะเอาเอกสารเข้ามาเสนอ
แสดงในสภาแต่ว่าข้อบังคับข้ออื่นนะครับ
คนที่เราเอ่ยถึงเป็นคนภายนอกนี่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาชี้แจงในสภา
และไปพูดถึง บัญชีทรัพย์สิน ของบุคคลที่ไม่ใช่รัฐมนตรีนี่
ผมผมคิดว่ามันมันจะนอกประเด็นไปนะครับ ท่านประธานครับ
ที่ผมต้องเอ่ยถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องนี่ไม่ใช่บุคคลภายนอกเลยนะครับ
บุคคลนี้เป็นประธานคณะกรรมการองค์การคลังสินค้า
ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องกล่าวถึงเพราะมีการทุจริตในหน่วยงานนั้น
สิ่งที่ผมชี้ให้เห็นก็คือบัญชีทรัพย์สินซึ่งผิดปกติ
ผมจะพูดรายละเอียดเล็กน้อยและผมจะเคารพ
ในสิ่งที่ท่านประธานได้แนะนำด้วยครับ
ท่านประธานครับ รายได้ห้าแสนบาท
แต่มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท
มีนาฬิกาปาเต๊ะนี่เก้าเรือนท่านประธาน
มีเงินให้กู้ยืมอีกหลายล้านบาทนะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างรายได้กับทรัพย์สินแล้ว

เมื่อท่านประธานไม่อยากให้พูดผมจะกล่าวเพียงเท่านี้นะครับ
บุคคลต่อมา พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์พุทธิยาวัฒน์นะครับ

เพราะท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการคลังสินค้านะครับ
ถ้าไม่เอ่ยนี่การอภิปรายของผมนี่จะไม่สามารถทำให้พี่น้องประชาชนนี่เข้าใจได้
ท่านพันตำรวจเอก รุ่งโรจน์ ได้
อดีตเคยเป็นผู้กล่าวหาจานิว
หลังจากนั้นได้ลาออกมาอยู่ที่องค์การคลังสินค้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายและคดี
บุคคลต่อมานะครับท่านประธาน นายสลายุทธ ขอขออภัยครับนายเกียรติกระจรแซ่ไต่
ผู้อำนวยการฝ่ายขายองค์การคลังสินค้า บุคคลคนนี้เป็นผู้ประสานงาน
ภายในองค์การคลังสินค้า ที่ส่อไปในทางทุจริต
ต่อมาครับท่านประธาน นายสลายุทธสายคำมี หรือชื่อเล่นว่าเอี่ยว
ผมจะกล่าวเฉพาะที่จำเป็นนะครับท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วง
และที่สำคัญเป็นคนสนิทประธานกรรมการ
การคลังสินค้า แล้วก็มีความรู้จักกับนายจุลิน
สุดท้ายครับท่านประธาน นายธนรัฐหัดศรี
กรรมการบริษัทการเดียนกอล์ฟ ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำสัญญา
ขายถุงมือยางให้กับองค์การคลังสินค้า นายธนรัตน์มีประวัติคดีฉ้อโกง
และคดีอาญาอื่นอีกหลายคดี รับสมอ้างผลิตถุงมือยางให้กับองค์
การคลังสินค้า มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
ห้าร้อยล้านบาท ช่อฉน สมคบกับบุคคลในอกส.
นี่คือบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้น
ครับ หลังจากนั้นท่านประธานครับ ได้มีการเตรียมการในเรื่องของการทุจริต
เมื่อมีการแต่งตั้งแต่งตั้งบุคคลแล้ว นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้มีการมอบนโยบายดังต่อไปนี้

การมอบนโยบายเพื่อเตรียมการทุจริต เดือนมิถุนายน สองพัน
หลังจากที่นายสุชาติได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการองค์การคลังสินค้า
ได้มอบนโยบายให้องค์การสินค้าดังนี้
ดำเนินการซื้อขายถุงมือยาง จะเป็นลักษณะซื้อมาขายไป
หรืออาจจัดตั้งโรงงานเพื่อทำถุงมือยาง
เพื่อต่อยอดการรับซื้อยางดิบกับเกษตรกร
นำมาผลิตถุงมือยางอีกทางหนึ่ง
ที่จะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางได้
นี่คือนโยบายที่นายสุชาติได้ไปกล่าว

ให้นโยบายต่อองค์การคลังสินค้า

กับคำพูดของนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์

เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า
มาตรการในเรื่องการตลาด

กระทรวงพาณิชย์จะจัดการพบปะ

และผู้ส่งออกยางไทยบนช่องทางออนไลน์
เพื่อทำตัวเลขการส่งออกผลิตภัณฑ์

กับผมจึงเชื่อเหลือเกินว่า

และมีการแบ่งแยกหน้าที่กันทำ

อกจากนั้นยังมีคำสั่งแต่งตั้งอีกท่านหนึ่ง

ก็คือว่าหลังจากแต่งตั้งนายสุชาติ

เป็นกรรมการอคศอีกท่านหนึ่ง

ลาออกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย

เครือข่ายของบุคคลที่เกี่ยวข้อง

ลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อย

คลังสินค้ามีใจความว่า

บริษัทเคเนกลอออฟฟิศ

ในราคากล่องละ สองร้อยสามสิบ ล้านบาท
กล่องละสองร้อยสามสิบบาท

จึงได้เจรจากับบริษัทกาเลียนกรอฟ

ราคามาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
เสนอขายถุงมือยางเป็นจำนวน ห้าร้อย ล้านกล่อง
ให้องค์การคลังสินค้าในราคากล่องละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท
แต่ต้องชำระเงินล่วงหน้าก่อน สองพัน ล้านบาท

วันที่ยี่สิบห้าท่านประธานครับ

แล้วก็ไปเจรจากับบริษัทกาเดียนทันที

อนุมัติต่อคณะกรรมการองค์การคลังสินค้านะครับ
แต่คณะกรรมการพิจารณาในเรื่องนี้ท่านประธานครับ
เห็นว่าถ้าเสนอตามวาระการประชุมเนี่ย
จะล่าช้าไม่ทันการนะครับ
ให้ทำเป็นหนังสือเวียน ไม่ต้องเสนออะไรเลย
ผมเรียนท่านประธานว่าวงเงินสูงถึงหนึ่งแสนกว่าล้านเนี่ย
มันแค่บอร์ดนี้มันยังไม่พอนะครับ
ผมว่ามันต้องเสนอเข้าคอลโลมอเลยนะครับท่านประธาน
หลังจากนั้น องค์การคลังสินค้าได้ทำสัญญา
ขายถุงมือยาง ให้กับบริษัทเอกชนจำนวนเจ็ดสัญญานะครับ
ดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้า

องค์การคลังสินค้า ได้ทำสัญญากับบริษัทเอกชนสามราย

หนึ่งบริษัทไทยสมายเทรดจำกัด
ขายถุงมือยางในในไตไร้แป้ง ห้าสิบสอง ล้านกล่อง
ราคากล่องละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท
เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท

บริษัทนี้มีวัตถุประสงค์
ในการแปรรูปการถนอมผลไม้และผัก
ไม่มีวัตถุประสงค์ในการซื้อขายถุงมือยาง
เพื่อประกอบกิจการกำไรแต่อย่างใด
นอกจากนั้นแล้วในสัญญาที่ทำ
ยังไม่มีหนังสือมอบอำนาจจากบริษัท

ทำสัญญาขายถุงมือยางในไตรหนึ่งร้อยล้านกล่อง
ราคากล่องละสองร้อยยี่สิบสามบาท
เป็นเงิน สองหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทท่านประธาน
บริษัทนี้เป็นบริษัทกฎหมายนะครับ

รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาครับท่านประธาน
ไม่เคยมีวัตถุประสงค์ในการทำธุรกิจ

ไม่เคยมีที่ทำการในประเทศไทยนะครับ

บริษัทเคเนกลอออฟฟิศ

ขาย ห้าร้อย ล้านกล่องในราคากล่องละ สองร้อยสามสิบ บาท
เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
บริษัทนี้จดทะเบียนอยู่ที่เท็กซัสสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ไม่มีวัตถุประสงค์แต่อย่างใดในการ
ซื้อขายถุงมือยางแล้วก็มี
จดทะเบียนในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด
หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ทำไปสามสัญญา
วันที่หนึ่งกันยายนทำอีกสองสัญญานะครับ
ในราคากล่องละ สองร้อยสิบ บาท เป็นเงิน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท
เขียนอย่าง แต่เมื่อไปทำการตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นสำนักงานกฎหมายครับ
จากการไปสอบถามเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักบริษัทนี้แต่อย่างใดเลยนะ
เมื่อไปถามสำนักงานกฎหมาย
ในวันที่หนึ่งกันยายน องค์การคลังสินค้าได้ทำสัญญา
จำนวน สิบสอง ล้านกล่อง กล่องละ สองร้อยสิบห้า บาท
เป็นเงิน สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท
วันที่เก้าได้ทำอีกสองสัญญานะครับเก้ากันยายน

ที่ทำการบริษัทนี้เป็นเป็นบ้านพักเป็นอาคารไม้สองชั้นนะครับ
ถ้าได้ดูจากตัวอาคารตัวบริษัทแล้วเนี่ย
การทำสัญญา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนี่แทบเป็นไปไม่ได้เลยท่านประธานครับ
นอกจากนั้นแล้วยังเหลือสัญญาที่เจ็ดอีกสัญญาหนึ่งนะครับ
ก็คือลงสัญญากันในวันที่เก้ากันยายน
ราคากล่องละ สองร้อยสิบ บาท เป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท

บริษัทนี้มีทุนจดทะเบียนเพียงหนึ่งล้านบาทนะครับทำ
ธุรกิจ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แล้วก็วัตถุประสงค์ในการทำ
บริษัทนี่เขาเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการเทคนิค
ทางด้านวิศวกรรมแทบไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อขาย
ถึงมืออย่างไม่เคยมีประสบการณ์มาทาง เรื่องนี้มาก่อน
ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าสัญญาทั้งเจ็ดนั้น
มีจำนวนการขายทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบหก ล้านกล่อง
ราคาเฉลี่ยกล่องละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ
มูลค่าสัญญารวม หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ที่สำคัญครับท่านประธาน ไม่มีการเรียกหลักประกันสัญญาเลยทั้งเจ็ดฉบับ
ผมมีข้อสังเกต ถึงการทำสัญญาสามฉบับแรกนะครับ
ทั้งสามฉบับนี้เนี่ย ผมเรียนท่านประธานว่าเป็นสัญญาลวง

ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างข้อมูลเท็จ
เป็นการสร้างข้อมูลเท็จว่ามีคำสั่งซื้อเป็นจำนวนมากจากสามบริษัท
เป็นจำนวน หกร้อยห้าสิบสอง ล้านกล่อง
จำนวนเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท

สไม่ได้เรียกเงินมัดจำใด
แม้แต่บาทเดียวเพื่อเป็นหลักประกัน
ซึ่งเป็นการดำเนินการตามปกติในเรื่องของการค้า
หรือมีข้อตกลงในสัญญาถึงวิธีการที่จะนำเงินมาชำระ

องค์การคลังสินค้าไม่เคยตรวจสอบวัตถุประสงค์ของบริษัทเลยเหรอครับท่านประธาน

ดังนั้นหากไม่ทำสัญญา
เพื่อใช้เป็นกลอุบายทุจริตจากองค์การคลังสินค้า
ผู้ทำสัญญาก็คือองค์การคลังสินค้า
ต้องเรียกหลักประกันอันเป็นปกติธุระ

สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่กับผมตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นสัญญาลวงทุจริตลักเงินจากองค์การคลังสินค้า
เพื่อจะเป็นเหตุรับฟังได้ว่า

และสามารถอ้างอย่างถูกต้องชอบทำว่า

มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน
ที่จะต้องจัดหาถุงมือยางเป็นจำนวนมากมาขาย

เนื่องจากมีออเดอร์ออเดอร์สินค้าคอยอยู่
แล้วก็รีบเจรจากับบริษัทกาเดียนกอล์ฟ

ของการทำถุงมือยางแต่ละฉบับ
ให้กับบริษัทเอกชนรวมเจ็ดสัญญาด้วยกัน

คณะกรรมธิการการพาณิชย์สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
เขาบอกว่าปรากฏข้อเท็จจริงว่า
บริษัทไทยสมายเนี่ยลำดับที่หนึ่ง
เป็นผู้ประสานงานบริษัทที่สองและบริษัทที่สาม
กรรมาธิการการพาณิชย์ได้ตั้งข้อสังเกต
ที่น่าเชื่อว่า มีการนำชื่อมา
เพื่อเป็นกลอุบายในการทำสัญญาเพียงเท่านั้น

ขายให้กับบริษัทเอกชนเจ็ดสัญญานะครับ
สนี่รีบเร่งรวดเร็วปานกามณิตหนุ่มนะครับ
ได้องค์การคลังสินค้าได้ทำสัญญาซื้อขายถุงมือยาง

จำกัดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ตามสัญญาเลขที่ อกสธมสามห้าเจ็ดทับสองห้าหก
จำนวน ห้าร้อย ล้านกล่อง มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
โดยมีรายละเอียดในสัญญาที่น่าสงสัย
นอกจากจะไม่มีอำนาจในการทำสัญญาแล้วเนี่ย
ยังไม่ปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง

มันต้องอำนาจทำในนามรัฐบาลซะด้วย
ครับ ผมแปลกใจท่านมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่ไปอยู่ที่ไหนนะครับ
เหตุการณ์เนี่ย ปรากฏเป็นข่าวเป็นสื่อตลอด
ข้อสังเกตของสัญญาท่านประธานครับ

ระบุไว้ว่า ผู้ซื้อคือองค์การคลังสินค้า
ต้องชำระเงินค่าสิ่งของล่วงหน้าเป็นจำนวนเงิน สองพัน ล้านบาทให้กับผู้ขาย
คือบริษัทกาเดียน ภายในสามวันนับจากวันทำสัญญา

หลักประกันการปฏิบัติตามสัญญาผู้ขายคือบริษัทกาเดียน
ต้องวางหลักประกันเป็นสัญญาเป็นจำนวนเงิน สองร้อย ล้านบาท
มามอบให้กับผู้ซื้อภายในเจ็ดวัน
ท่านประธานที่เคารพ เท่ากับว่าบริษัทการเดียนนี่ไม่ต้องลงทุนเลยท่านประธาน สาม
วันนี้ เบิกเงินได้ สองพัน ล้านบาทยังไม่ได้ส่งของเลยครับ

หลังจากนั้นเอาเงิน สองพัน ล้านบาทที่ได้เนี่ย เอาไปวางเป็นหลักประกันสัญญา สองร้อย ล้านบาท
ยังเหลือเงินทอนอีก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทท่านประธาน
สัญญาอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับว่าไม่รู้ไปทำได้ยังไงนะครับ

ระบุว่าเป็นการซื้อถุงมือยางในไตรชนิด

แต่พอมาดูในสัญญาข้อที่สิบ

เหตุผลประการต่อมาที่ผมถือว่า

ไม่ได้สั่งซื้อถุงมือยางลาเทค
หากไม่มีการทำสัญญาลวง

เพื่ออกศจะได้ส่งมอบสินค้า

แต่ข้อพิรุษสัญญาลวงก็คือ

แต่อกศไปสั่งซื้อถุงมือยาง

และให้ส่งมอบเป็นถุงมือยางลาเทค
ถุงมือยางในไตนี่ท่านประธาน
เป็นยางสังเคราะห์นะครับไม่ได้ยางพารา

ไหนว่าส่งเสริมเกษตรกรครับ

ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
มาทำเป็นสินค้าสร้างมูลค่าเพิ่ม

ถือเป็นสัญญาต่างตอบแทน

ผู้ซื้อและผู้ขาย

และลูกหนี้ซึ่งกันและกัน
อกสมีภาระหนี้ที่ต้องส่งมอบ

การที่อคศไปทำสัญญา
ซื้อถุงมือยางในไต

และถุงมือยางลาเทคกับบริษัทกาเดน
แล้วอกสจะมีถุงมือยาง

นี่เป็นเหตุผลที่ผมกล้าพูดได้ว่า

คือองค์การคลังสินค้า

เพื่อทุจริตนำเงิน สองพัน ล้านบาท

สุชาติประธานอกศ บอกให้

สิ่งที่ผมพูดนั้นไม่ได้เป็นการใส่ร้าย

การจัดซื้อถุงมือยางในไตไม่ได้
เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง

นายจุลินและนายสุชาติชอบกล่าวอ้างแต่อย่างใด

ที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานในเบื้องต้น

เพราะเป็นการซื้อขายที่มีวงเงินสูงกว่า
อำนาจที่ตนเองจะ ได้รับนะครับ

มีอำนาจเพียง ยี่สิบห้า ล้านบาท
ประธานบอร์ดห้าสิบล้านบาท

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่ไม่รู้หรืออย่างไรครับ
ข่าวปรากฏโคมคามขนาดนี้

เป็นข้อสัญญาที่องค์การคลังสินค้าเสียเปรียบอย่างยิ่ง
เพราะหลังจากทำสัญญาในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม

ทำสัญญาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม

สั่งจ่ายเงินให้กับ บริษัทกาเดียนเนี่ย
ในวันที่สองกันยายนแค่สามวันนะครับ
วันนี้สั่งจ่ายเงิน สองพัน ล้านบาท

แล้วก็ยังส่งสินค้าไม่ครบแต่รับเงินไปก่อน
สัญญานี้ผมจึงเรียกว่าเป็นสัญญาอัปยศครับท่านประธาน
ไม่มีใครหน้าโง่หรอกครับท่านประธาน
เพื่อหวังการทุจริตเงิน สองพัน ล้านบาทในองค์การคลังสินค้า

ผมยังพบข้อพิรุธอีกหลายลาย
หลายรายการ นะครับ ผมแปลกใจว่าองค์การคลังสินค้านี่ไม่ทราบยังไงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านประธาน ท่านรัฐมนตรีที่กำกับดูแล
เงินจำนวนนี้เนี่ย ผมมากมายมหาศาลครับท่านประธาน
บริษัทการเดียน ที่ทำสัญญาขายถุงมือยางให้กับอกสเนี่ย
เพิ่มจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้า
ก่อนทำสัญญาแค่สองเดือน ท่านประธานมีทุนจดทะเบียนแค่สองล้านบาท
สามารถทำธุรกิจกับอกสได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ถ้าดูตามทุนจดทะเบียนแล้วนี่ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับท่านประธาน
เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ สัญญาแสนล้านบาทนี่โอ้โห
กรรมการบริษัทคือนายธนรัฐหัดศรี
เคยต้องคดีอาญาฐานช่อกงและคดีอาญาอื่นอีกรวมห้าคดี
ทำไมอคศไม่เคยตรวจสอบประวัติหรือยังไงครับ
คดีช่อกงที่ศรีราชา

คดีพกพาอาวุธอาวุธปืน นะครับไม่เคยตรวจสอบ
แล้วก็ไม่ได้ท้วงติงแต่อย่างใดเลยนะครับ
นอกจากนั้นแล้ว องค์การคลังสินค้า ยังได้ดำเนินการให้ผู้ที่ไม่มีอำนาจในการจัดซื้อ
ท่านประเสริฐครับ การกล่าวถึง ย้อนไปถึงประวัติของบุคคลภายนอก
อย่างเมื่อกี้นะครับ ผมว่ามันลงลึกเกินไปแล้วก็ มีมีผลกระทบกับบุคคลข้างนอก
ฉะนั้นอยากจะให้ คือผมอนุโลมให้ท่านเอ่ยถึงบุคคลภายนอกได้
เฉพาะในส่วนที่เขาเกี่ยวข้องกับ ภารกิจที่ท่านกล่าวหาท่านรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้น เชิญอภิปรายต่อนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับประเสริฐจันทรลุงทอง
ผมมีความจำเป็นที่ต้องกล่าวถึงนะครับ เพราะว่าเสียหาย สองพัน ล้านบาทนะครับ
และเป็นข้อเท็จจริง ผมมีความจำเป็นต้องกล่าวหานะครับ
ไม่ฉะนั้นเนี่ย จะไม่สามารถชี้ให้เห็นได้อย่างชัดว่าความบกพร่องขององค์การคลังสินค้า
ท่านฟังเนี่ยผมไม่ได้ห้ามท่านกล่าวถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องตรงนี้
แต่ท่านเลยลงไปถึงคดีของเขาพฤติกรรมของเขาส่วนอื่น
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการ ทำงานในส่วนนี้
ฉะนั้นผมผมอยากจะให้ระมัดระวังตัวนั้นนะครับ
ครับ ผมจะนำคำของท่านประธานมาปฏิบัติและกล่าวเท่าที่จำเป็นนะครับ
แต่ผมจะชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมโดยไม่ได้ให้รายละเอียดในคดีแต่อย่างใดครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ การทำสัญญาซื้อถุงมือยางของจากบริษัททั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ที่สำคัญที่สุดไม่ได้ผ่านการตรวจสอบรายละเอียดจากสำนักงานอัยการสูงสุดแต่อย่างใดเลย นะครับ
และในเรื่องนี้บันทึกการประชุมขององค์การคลังสินค้าในการประชุมเนี่ย ของกรรมการนี่ก็ไม่เห็นนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ข้อสังเกต จากการทำสัญญาซื้อ และสัญญาขาย
สัญญาซื้อนี่หนึ่งสัญญา สัญญาขายนี่เจ็ดสัญญา มีข้อผิดปกติดังนี้ครับ
เรื่องแรก องค์การคลังสินค้า
มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการทำกิจการทั้งปวงเกี่ยวกับสินค้าการเกษตร
และสินค้าอุปโภคบริโภคตามมาตราหก
เพราะฉะนั้นการจัดซื้อขายถุงมือยางขององค์การคลังสินค้าซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
จึงไม่ใช่การทำกิจการทั้งปวงเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคและบริโภค
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา องค์การคลังสินค้าไม่เคยทำธุรกิจซื้อขายถุงมือยางมาก่อน
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผมพูดคนเดียวท่านประธาน
ตรงกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์ ว่า
ถุงมือยางเทียมเป็นสินค้าอุตสาหกรรมทางการแพทย์
จากรายงานของกรรมธิการการพาณิชย์หน้า ยี่สิบสี่
ซึ่งได้ประชุมเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
เรื่องที่สอง องค์การคลังสินค้าขายของขาดทุนครับท่านประธาน
การทำสัญญาซื้อ ถุงมือยางจากบริษัทกาเดียนห้าร้อยล้านกล่อง
กล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาท
แล้วเอามาขายให้กับบริษัทเอกชนเจ็ดบริษัทในราคาที่ขัดทุน
แปลกใจมากท่านประธาน ขายให้บริษัท เอ แอร์แมทริก
จำกัดในราคากล่องละสองร้อยสิบบาท นะครับทุนองค์การคลังสินค้านี่
สองร้อยยี่สิบห้า บาท ขายขาดทุนกล่องละ สิบห้า บาท
รวมขาดทุน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท หรือคิดอีกมุมหนึ่ง
เอาต้นทุนของยอดขายทั้งหมดนะครับไอ้เจ็ดบริษัทเนี่ย
ต้นทุนอยู่ที่กล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ
แต่ไปซื้อจากบริษัทกาเดียน ในราคากล่องละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท
แล้วมันจะได้กำไรตรงไหนครับท่านประธาน
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ท่านประธานครับ เรื่องที่สาม อคสจะหาถุงมือยางมาจากไหนครับ
ออเดอร์ทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบหก ล้านกล่อง นะครับ
ในขณะที่กำลังผลิตในประเทศเนี่ย บริษัทสีตังบริษัทอะไรต่างๆนี่
ปีหนึ่งเขาผลิตได้ไม่ถึงสามร้อยล้านกล่องนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วการทำสัญญาซื้อและสัญญาขายขององค์การคลังสินค้า
แสดงให้เห็นถึงความโง่เขลาเบาปัญญา ของผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้อง
เขาบอกว่าไม่โง่ก็บ้านะครับหรืออาจจะแกล้งโง่ก็ได้ท่านประธานครับ
กับผมยังมีหลักฐานที่สำคัญ
เป็นรายงานการประชุมคณะกรรมธิการองค์การคลังสินค้าครั้งที่ห้า
วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ให้กับบริษัทเอกชนเพียงแค่หนึ่งวัน
ทำสัญญาขายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม วันที่ ยี่สิบหก รุ่งขึ้น
อคศประชุมเลยครับ มีเอกสารจำนวน
จำนวน สามสิบสี่ หน้า ผมมีไฟล์บันทึกเสียงการประชุมความยาว สาม ชั่วโมงเศษ
โดยมีนายสุชาติประธานกรรมการอกศประธานในที่ประชุม
รักษาการผู้อำนวยการคลังสินค้าเป็นเลขานุการ

ดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง
เทปบันทึกเสียงการประชุม ผมรับรองเป็นของจริง
และผมขอรับผิดชอบต่อเทปอันนี้นะครับท่านประธาน

พันธุ์ตำรวจเอกรุ่งโรจน์ได้รายงานเรื่องการจัดทำสัญญา
จำหน่ายถุงมือยางในไตชนิดไม่มีแป้ง

ต่อที่ประชุมองค์การคลังสินค้า
แต่แทนที่นายสุชาติคนสนิทนายจุลิน

นำสัญญาซื้อขายถุงมือยาง
มาให้คณะกรรมการอกศพิจารณา
ทั้งทั้งที่พันธุรกิจเอกรุ่งโรจน์

คือนายสุชาติกลับพูดแทรกตัดบทว่า
อ้าว ต้องรับก่อน
และหลังจากนั้นมีข้อสังเกตครับท่านประธาน
มีเสียงหัวเราะของคณะกรรมการองค์การคลังสินค้าทั้งคณะอย่างมีนัยยะ
อย่างมีนัยยะที่จะต้องพิจารณาว่าเมื่อประธานกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องรับ
เหตุใดที่ประชุมต้องพร้อมหัวเราะกันในทันที
ท่านประธานครับ การหัวเราะเสมือนการรู้ว่า
การขายถุงมือยางเป็นการ ทำวาระพิเศษ ที่มีนัยสำคัญ
สัญญามีมูลค่าสูงเกินกว่าอำนาจของผู้อำนวยการองค์การสินค้า
อีกทั้งยังมีข้อท้วงติงจากบอร์ดพิจารณา
แต่ประธานกลับบอกว่าเป็นเรื่องลับรอรัฐมนตรีกดเดิน
คำพูดของพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ที่ระบุว่าเป็นผลงานท่านประธาน
ท่านประธานนี่คือนายสุชาตินะครับ
ผมอยากโชว์ท่านประธาน คือถ้างานนี้ไม่ได้ท่านประธาน
เพราะท่านประธานเป็นคนบริหารจัดการและก็กำหนดโครงการนี้ไว้
นี่แหละครับ เป็นหลักฐานสำคัญที่นายสุชาติ
คนที่นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์ได้แต่งตั้งนี่จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
แสดงว่าโครงการนี้ประธานองค์การคลังสินค้าและรัฐมนตรีจุลิน
รู้เห็นเป็นใจเรื่องนี้มาโดยตลอด
จึงเป็นเหตุให้นายสุชาติกล่าวว่าผมจึงเก็บให้ท่านรัฐมนตรีเก็บไว้ก่อน
อย่าเพิ่มเดี๋ยวให้ท่านลำตีมากดเดิน
ท่านประธานครับกับผมมีคลิปเสียง
ไม่ใช่สามชั่วโมงนะครับผมกลัวเสียเวลา
แต่ผมมีคลิปเสียงเฉพาะตอนนี้ที่จะมาเปิดในที่ประชุมสภาแห่งนี้นะครับ
เพื่อแสดงว่าสิ่งที่กับผมได้นำเรียนมานั้นเป็นความจริง

เมื่อวาน ได้เซ็น สัญญากับผู้ซื้อถุงมือที่จะส่งออกนอกนะครับ ขอเสียง ดังหน่อยครับ
เป็นผลงานของท่านประธานผมอยากโชว์ท่านประธานคือ

ล่ะครับ กับผมได้กราบ
การคลังสินค้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม นายสุชาติ ประธานองค์การคลังสินค้ารับฟัง
พันตำรวจรุ่งโรจน์พูดแบบไม่มีข้อท้วงติงเลย แต่กลับกำชับให้เป็นความลับ ดังนั้นนายสุชาติคงไม่
มีข้ออ้างใดว่า นายสุชาตินั้นใส่ร้ายนะครับเพราะ

ที่ประชุมแล้วก็ไม่มีการโต้แย้งแต่อย่างใด

ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
กลับไม่ปรากฏเนื้อหาที่ปรากฏ

นี่แหละครับอ้าวต้องเป็นลับก่อน
จะให้ท่านรัฐมนตรีอะไรต่าง

เรื่องนี้ถูกตัดออกจากบันทึก

ในเมื่อองค์การคังสินค้าได้ทำสัญญา

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม

สิบหก แปลกใจนะครับ

ทั้งทั้งที่การลงทุนในระดับหนึ่งแสน

วิเคราะห์ถึงผลกำไรขาดทุน
วิเคราะห์ถึงสิ่งที่ส่งผลกระทบ

นำเรื่องนี้มาคุยในบอร์ด

เป็นข้อสังเกตในการประชุมในครั้งนี้

คณะกรรมการในวันที่ยี่สิบหก

รายละเอียดทั้งหมดแม้กระทั่งไอ้วาระที่หก

ที่มีการส่งให้คณะประการองค์การคลังสินค้า

ไม่ให้รู้ถึงข้อมูลในการประชุมในวาระที่หก

นายสุชาติประธานกรรมการอกศ.

ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า

และกรรมการอคศทั้งหมด

ทั้งหมดอยู่ในข่ายที่ปฏิบัติ

ก็คือละเว้นการไม่ตรวจสอบสัญญา

นอกจากนั้นในรายงานการประชุมของคณะกรรม

พิจารณาการนำเงินไปลงทุนขององค์การคลังสินค้า

เก้า คน
ตำรวจเอกรุ่งโรจน์นี่นั่งเป็นประธานครับ

ข้อสังเกตที่เป็นเรื่องผิดปกติ

พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์แจ้งว่า
ไร้แป้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
รวม สาม สัญญาจำนวนเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน

มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนกรณีจะต้องจ่ายเงินให้กับบริษัทผู้ผลิต
ก็คือบริษัทกาเดียน ในวันพุธที่สองกันยายน
แค่สามวันครับท่านประธาน จำนวนเงิน สองพัน ล้านบาท
ตามข้อมูลและการประสานงานของผอสำนักฝ่ายขาย
ก็คือนายเกียรติขจรแซ่ไต เรื่องนี้มีข้อพิรุธครับท่านประธาน
สัญญา ซื้อขาย สัญญาซื้อยังไม่ได้ทันทำ
กับบริษัทเลยนะครับ แต่องค์การคลังสินค้าเนี่ย

นะครับ แปลกใจมากครับ นี่คือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิงหา
สัญญาทำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา

สัญญายังไม่ทันทำเลยท่านประธานครับ
เรื่องที่สอง คณะกรรมการพิจารณาเงินไปลงทุนไม่มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ
โดยมีเหตุผลว่าการนำเงินไปลงทุนเพื่อซื้อขายถุงมือยางนั้น
สามารถสร้างผลกำไรให้มากกว่าธุระการงานปกติ
ที่องค์การคลังสินค้าได้ทำอยู่
แม้กระทั่งจะต้องถอนเงินฝากออกจากเงินฝากประจำของธนาคาร
หรือพันธบัตรที่องค์การคลังสินค้าได้ถือครองอยู่
จึงเห็นชอบให้มีการถอนเงินก่อนครบกำหนด
เพื่อนำเงินดังกล่าว ไปจ่าย ให้กับบริษัทกาเดียน สองพัน ล้านบาท
ท่านประธานครับ เงินเนี่ย
กำลังจะครบสัญญาอีกเดือนสองเดือนแล้วนะครับ
ทั้งเงินฝากประจำและพันธบัตรรัฐบาล
เรื่องที่สาม
รายงานการประชุมในวาระวาระที่สาม
เรื่องพิจารณาหน้าเจ็ดระบุว่า
นายเกียรติขจรสำนักงานขาย และจัดจำหน่าย
ให้แจ้งเรื่องว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนมาก

ต้องดำเนินการให้เสร็จวันพุธที่สองกันยายน

เพื่อสั่งซื้อให้ทันมิฉะนั้นอคศอาจถูกฟ้องร้องได้

มีกรรมการอกศท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามท่านไม่เสียหายนะครับ

เงินในบัญชีขององค์การคลังสินค้า สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ย
กำลังจะครบกำหนดนะครับ

การนำเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ย
ซึ่งเป็นกำไรสุทธิของปี สองพันห้าร้อย

การนำเอาเงินไปทำธุรกรรมอื่น
ต้องได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังเสียก่อน
ปรากฏว่า พันตำรวจรุ่งโรจน์อีกกับโต้แย้ง

ให้เหตุผลต่างนานาอาทิ
บอกว่าการถอนเงินจำนวนดังกล่าวนี่
สามารถสร้างผลกำไรให้กับองค์การคลังสิน
ค้าได้มากกว่าอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร

อกสนี่ขาดทุนติดต่อกันมาห้าปีแล้ว

คณะกรรมการพิจารณาเงินไปลงทุน
ที่มีพันธุเอกรุ่งโรธเป็นประธานนั้น
ถอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากขององค์การคลังสินค้า
ผมเรียนท่านประธานว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำ

เห็นได้ชัดว่ามีการแบ่งแยกงานการทำทุจริต

พันเอกรุ่งโรจน์รักษาการผู้อำนวยการคลังสินค้า
นายเกียรติขจรแซ่ไต่ผอฝ่ายขาย
รู้เห็นเป็นใจในกระบวนการมาตั้งแต่ต้น
นายจุลินแต่งตั้งนายสุชาติ

มีนายสลายุทธสายคำมีขออนุญาตเอ่ยนามท่านอีกครั้งหนึ่ง
คนสนิทประธานบอร์ด ร่วมกันสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จว่า
มีคำสั่งซื้อถุงมือยางจากบริษัทเอกชน
จึงจำเป็นต้องไปทำสัญญาซื้อถุงมือยางจากบริษัทกาเดียน
เพื่อลวงเอาเงิน สองพัน ล้านบาทออกจากองค์การคลังสินค้ามาตั้งแต่ต้น
และถือว่าทราบเรื่องการกระทำซื้อขายถุงมือยางมาตั้งแต่ต้น

ข้อเท็จจริงก็คือนายสุชาติเนี่ย
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชื่อเกียรติขจรเนี่ย

และเป็นผู้ดำเนินการมารายงานให้กับนายสุชาติ
ประธานกรรมการ มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น

กรณีนายจุลินและบุคคลที่เกี่ยวข้อง

ที่เกิดขึ้นกับองค์การคังสินค้ากระทรวงพาณิชย์ดังนี้
หนึ่ง เงินจำนวนล่วงหน้า สองพัน ล้านบาท
องค์การคลังสินค้าได้เบิกจ่ายให้กับบริษัท
เป็นการแก้โง่ที่เกิดจากการทำสัญญาลวงอย่างเสียเปรียบ
ทั้งที่องค์การคลังสินค้านี่ยังไม่ได้รับสินค้าครบถ้วนแต่อย่างใด
สอง อัตราดอกเบี้ย จากบัญชีเงินฝากขององค์การคลังสินค้า
ที่ต้องได้รับจากการที่เงินฝากกำลังจะครบกำหนด
แต่เงินดังกล่าวได้ถูกถอนออกมาเสียก่อน
มูลค่าความเสียหายนี่ ได้คำนวณมาหลายล้านบาท นะครับ
เงินฝาก สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทท่านประธานครับ

ผมยังมีเหลือรายงานอีกฉบับหนึ่งนะครับ
สองฉบับแรกนั้นเป็นรายงานของการประชุมองค์การคลังสินค้า
แล้วก็เป็นรายงานการประชุมของคณะกรรมการพิจารณาเงินไปลงทุนขององค์การคลังสินค้า
รายงานที่สำคัญอีกฉบับหนึ่งก็คือรายงานของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์

เมื่อเห็นเรื่องนี้ได้พิจารณาคดีที่องค์การคลังสินค้าทำสัญญาซื้อถุงมือยางกับเอกชน
มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ผมเรียนท่านประธานว่าต้องขอบคุณคณะกรรมธิการการพาณิชย์นะครับ
มีการประชุมอย่างน้อยสามครั้งในเดือนตุลาคม
หลังจากนั้นในเดือนพฤศจิกายน
คณะกรรมธิการได้ทำข้อสรุป
รายงานในเรื่องนี้ได้ส่งมาให้ทราบนะครับ

ผมมีข้อสังเกตถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวกับรายงานฉบับนี้นะครับ
การแสดงเอกสารของกรรมาธิการนะครับ
ผมมีรายงานของกรรมธิการอย่างถูกต้องนะครับ
ที่พร้อมที่จะส่งมอบให้กับท่านประธานนะครับ
จากบันทึกกรรมาธิการการพาณิชย์เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้นะครับ

พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ชี้แจงว่า
การจัดซื้อขายถุงมือยาง
เริ่มต้นจากการรับนโยบายจากประธานบอร์ดคนปัจจุบัน
ขออนุญาตเอ่ยนามนายสุชาติเตจักเสมา

ได้มอบนโยบายเมื่อเดือนมิถุนายนว่า
มีนโยบาย สี่ ประการที่ต้องดำเนินการ
หนึ่งในสี่ข้อคือการซื้อขายถุงมือยาง
จะเป็นลักษณะการซื้อมาขายไป
อาจจัดตั้งโรงงานเพื่อทำถุงมือขาย
เพื่อต่อยอดการรับซื้อยางดิบจากเกษตรกร
นำมาผลิตถุงมือยางอีกทางหนึ่ง
ที่จะช่วยเหลือกเกษตรกรชาวสวนยางให้ด้วย
คำกล่าวของพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสดงว่า
นายสุชาติประธานบอร์ด ที่นายจุลินได้แต่งตั้ง
มีส่วนรู้เห็นอย่างยิ่งในการกระทำความผิด
ท่านประธานครับเรื่องนี้สอดคล้องกับคลิปเสียง
ที่กับผมได้แสดงต่อท่านประธาน

ได้แจ้งต่อนายสุชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ต่อไปเป็นบันทึกการประชุมหน้าที่ห้า
พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ชี้แจงว่า
กรณีถุงมือยางได้มือสัตว์
ถุงมือยางกับองค์การคลังสินค้าห้าร้อยล้านกล่อง
ราคากล่องละ สองร้อยสามสิบ บาท เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
มีบุคคลชื่อเอี่ยว หรือนายสรายุทธสายคำมี
คนสนิทประธานบอร์ด และเจ้าหน้าที่ชื่อนาย
เกียรติขจรผู้อำนวยการฝ่ายขายเป็นผู้ดำเนินการประสาน
ทั้งนี้ประธานบอร์ดองค์การคลังสินค้าทราบ
ประธานฟังดีๆนะครับ ได้อ้างว่าให้
ได้รายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ทราบด้วย
แสดงว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

คำให้การและมีการประชุมบันทึกของ
คณะกรรมธิการการพาณิชย์

ประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามตรวจสอบได้สอบถามพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์

เป็นนโยบายที่มอบให้ดำเนินการซึ่งพันเอกรุ่งโรจน์ชี้แจงว่า
มีบุคคลชื่อเอี่ยวคนสนิทประธานบอร์ด
และเจ้าหน้าที่ชื่อเกียรติขจรผู้อำนวยการฝ่ายขาย

โดยมีประธานบอร์ดรับทราบมาโดยตลอด

นี่คำให้การต่อราชการต่อกรรมธิการการพาณิชย์นะครับ
ผมมีหลักฐานมีรายงานทุกอย่าง
ที่จะต้องส่งมอบท่านประธานหลังจากที่มีการอภิปราย

ก่อนทำสัญญาซื้อกับบริษัทกาเดียน
พันธุ์ตำรวจเอกรุ่งโรจน์ได้ไปดูที่บริษัทดังกล่าวหรือไม่
พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ได้ตอบไปว่า
การไปดูบริษัทประธานกรรมการบอร์ดอกศ.
เป็นคนสั่งให้นายเกียรติกระจรไปดูเอง

ซึ่งไม่มีเอกสารลายลักษณอักษรในการมอบอำนาจ
ท่านประธานครับ ข้อพิรุธครับ
ซื้อขายขนาดนี้เนี่ยแสนกว่าล้านเนี่ย
มันต้องมีหนังสือเป็นลายลักษณอักษรมีอะไรหลายอย่าง

คำชี้แจงของพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ต่อกรรมาธิการการพาณิชย์

และคลิปเสียงที่นายสุชาติสั่งให้ทำเป็นเรื่องลับ
รอรัฐมนตรีว่าการมากดเดิน
แสดงให้เห็นว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มอบนโยบายในการดำเนินการ
และทราบเรื่องการจัดซื้อขายถุงมือยางมาโดยตลอด

รับมอบนโยบายจากนายจุลินมาดำเนินการ
และได้รายงานให้นายจุลินได้ทราบเป็นระยะระยะ
ยังมีนายสรายุทธสายคำมี กับนายเกตกระจร

อดีตรักษาการผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า
ที่เป็นตัวการสำคัญอีกคนหนึ่งในการกระทำความผิด
อาทิเช่น ทำสัญญาโดยพลการ
ไม่ผ่านความเห็นชอบจากบอร์ด
ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างก็ไม่ต้องคำนึงถึงนะครับ
มีการรีบเร่งในการเบิกจ่ายเงิน
อย่างผิดสังเกตให้บริษัทกาเดียน ทั้ง
ทั้งที่ยังไม่ได้ลงนามในสัญญา

ในอดีตท่านประธานครับ
พันตำรวจรุ่งโรจน์นั้นเคยเป็นผู้กำกับ
ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย จะอ้างว่าตนเองนั้นไม่รู้ไม่ได้นะครับ
การทำสัญญาแบบนี้เนี่ยใครเขาก็ทราบนะครับ
ท่านประธานครับทำให้มีการอนุมัติจ่ายเงิน สองพัน ล้านบาทสูญเสียไป
ผมขออนุญาต นายสลายุทธนะครับอดีตสื่อมวลชนหลายสำนัก ผู้ประสานงานหลัก
ของนายสรายุทธตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน ชี้ให้เห็นว่านายสรายุทธ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาโดยตลอด ท่านประธานครับผมจะยกตัวอย่างไม่มาก
อันนี้ก่อนทำสัญญานะครับ แต่หลังจากที่นาย
หลังจากที่นายสุชาติได้รับการแต่งตั้งนะครับ

แล้วธุรกิจก็คือการต่อรอง ถ้ายังต่อรองไม่จบก็ไปต่อไม่ได้
ปัญหาคือการปล่อยให้ความอยากได้มาเป็นทงนำในการต่อรอง
ธุรกิจเลยมีแต่ด้านเดียว อันนี้เป็นการบรรยายความรู้สึกนะครับ
กรกฎาคม อย่าว่าแต่ห้าล้านบาทเลย
ถ้าจะเอาสิบล้านสิบห้าล้านมาผมก็หาให้คุณได้
ถ้าเป็นสำนวนนิยายกำลังพนายนอนนพรัตน์ ก็คงจะบอกว่า
สอหาทั่วแผ่นดินมิพานพบ มีสอหากลับ ตั้งต้นมาพบเอง
ก็ไม่อยากจะระงับใจระทึก รอวันทำสัญญานะครับ
นี่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ หลังจากนั้นอีกไม่ถึงเดือนก็ทำสัญญาครับ
ก็ไม่อาจระงับใจระทึก เพราะอาจจะ ได้ว่าเป็นก้าวแรกในการไปสู่ธุรกิจ
ภารกิจที่แปลกใหม่และท้าทายในวันที่หลายคนมีโอกาสได้ใช้คำว่าพอแล้ว
ที่ผมวงสีแดงเอาไว้นะครับ วันที่สองกันยายนก็คือวันที่องค์การคลังสินค้าเนี่ย
จ่ายเงินให้กับบริษัทกาเดียน สองพัน ล้านบาทนะครับ
ต่อให้เซ็นสัญญาแล้วก็ใช่ว่าจะเรียบร้อย
ขั้นตอนจ่ายเงินยังตั้งตางานเป็นกำแพงเมืองจีน
เคลียร์ทุกอย่างผ่านก็ยังต้องเคลียร์ถ้อยคำในใบเสร็จ
ผมต้องเรียนว่า แปลว่าแปลว่าโอนผ่านนะครับ
หลังจากนั้นก็คือว่า นาย
บริษัทกาเดียนเนี่ยได้โอนธุรกรรมทางการเงินครับ

เป็นรายการการเงินเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบเงินของปปง.
และมีการโอนเงินธุรกรรมเงินสดอีก ยี่สิบเก้า รายการ
นะครับ ในเงินจำนวน สองพัน ล้านบาทเนี่ย
นี่แหละครับ นี่หลักฐานการชำระเงินล่วงหน้า สองพัน ล้านบาท
ใช้เวลาสามวันท่านประธาน
เซ็นสัญญาวันที่ สามสิบเอ็ด จ่ายเงินวันที่ สอง
ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำครับท่านประธาน
ผมขออนุญาตได้กราบเรียนท่านประธานนะครับ

คดีนี้มีวงเงินทุจริตถึง สองพัน ล้านบาท
ทำโดยคนสนิทท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพาณิชย์

เป็นผู้ช่วยสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ท่านบัญญัติบรรทัดฐาน พฤติกรรมอุกอาจนะครับ

คำนึงถึงเรื่องความเป็นสัดส่วนความพอดีและความถูกต้องเหมาะสม

จะต้องใช้อำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การคลังสินค้า
ในมาตรา สิบสาม ที่ได้แก้ไขใหม่
สั่งให้นายสุชาติประธานอกศ.
หรือผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า
หรือคณะกรรมการมารายงานข้อเท็จจริง
หรือตั้งบุคคลภายนอกไปตรวจสอบ

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพาณิชย์
มีอำนาจตามมาตราสิบสาม

ผมต้องเรียนว่าการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนั้น
ผมจะแจ้งข้อกล่าวหาท่านในตอนท้ายนะครับ
มาถึงตอนบทสรุปนะครับท่านประธาน
บทสรุปของพลเอกประยุทธ์หรือข้อกล่าวหานะครับ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้นะครับ
ในฐานะที่พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นหัวหน้ารัฐบาล
และพลเอกประยุทธ์นั้นก็ทราบเรื่องนี้มาโดยตลอด

พลเอกประยุทธ์ไม่ปฏิบัติตามรัฐมนูลมาตรา หนึ่งร้อยหก

ในการบริหารราชการแผ่นดิน
ต้องดำเนินการตามนโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภา
ต้องปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
เสียสละเปิดเผยและมีความรอบครอบระมัดระวัง
เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ประกอบกับพระราชบัญญัติระเบียบราชการแผ่นดินมาตรา สิบเอ็ด
นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
มีอำนาจสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการของทุกส่วนราชการ
แต่ท่านนายกกลับไม่ดำเนินการใดเลยครับ
ความเสียหายเกิดขึ้น สองพัน ล้านบาท

พลเอกประยุทธ์ ได้เคยแถลงต่อรัฐสภาเรื่องการทุจริตว่า
กวดขันปราบปรามโดยเคร่งคัดไม่ไว้หน้าใครนะครับ
แต่เมื่อนายจุลินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
และหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ที่ร่วมรัฐบาลกับท่าน
ได้กระทำความผิดท่านกลับนิ่งเฉยเหมือนทองไม่รู้ร้อนนะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน

โยกย้ายพันธุเอกรุ่งโรธไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ยังไม่ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนแต่อย่างใด

เพื่อให้มีการอายัดเงิน สี่ร้อย ล้านบาท
ซึ่งปรากฏในรายงานของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์ว่า
ระหว่างวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยายน
ยังมีเงินเหลืออยู่ในบริษัท
กาเดียนอีก สี่ร้อย ล้านบาท
เรื่องนี้เป็นข่าวอย่างแพร่หลายท่านประธาน
มีการตั้งกระทู้ถามถึงนายกรัฐมนตรี
แต่แทนที่ท่านนายกจะให้ความสำคัญมาตอบ
ท่านกลับมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาตอบนะครับ
ทั้งทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านควรจะรู้เอง
เข้าใจว่าท่านคงจะเกรงใจ

ปล่อยให้ลำตีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสุชาติพันตุเลกรุ่งโรจน์กับพวกลอยนวล
แต่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าตัวเล็กนะครับ
วันนี้เขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนเหล่านั้นแล้วครับท่านประธาน
เมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ดำเนินการใดๆดังต่อไปนี้
หนึ่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน ตามที่มีคำสั่งย้ายพันเอกรุ่งโรจน์
นะครับเพื่อระงับยับยั้งความเสียหาย
ในการที่จะสามารถอายัดเงินจำนวน สี่ร้อย ล้านบาทได้
การที่พลเอกประยุทธ์เพิกเฉยกลัวกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล
ผมกราบเรียนว่าเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
สอง นับตั้งแต่กระทู้ถามถึงพลเอกประยุทธ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
โดยท่านสสยุทธพงศ์จรัสเสถียร
วันนี้กว่าสามเดือนแล้วครับท่านประธาน
ผลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ออกคำสั่งใดเลย
ที่มีลักษณะคำสั่งไปถึงนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์ในลักษณะลายลักษณ์อักษรในฐานะ
เป็นข้อสั่งการ ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกระทู้
เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
ผมถือว่าพลเอกประยุทธ์ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อีกข้อหาหนึ่ง ท่านประธานครับ
หากพลเอกประยุทธ์ไม่กล้าตรวจสอบหรือปรับคณะลำตี
ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับคงจะทำได้ยาก
และการทุจริตเนี่ย ก็คงปรากฏอย่างต่อเนื่อง

ผมเรียนว่ามีผลกระทบต่อการตรวจสอบของคณะกรรมการ

ในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับดูแลองค์การคลังสินค้า
เพราะจะทำให้การสอบสวนนั้นมีความยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างๆ
สุดท้าย นอกจาก ท่านนายกนี่ควรจะปรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกแล้วนะครับ
ผมว่าท่านยังต้องดำเนินคดีกับนายสุชาติประธานองค์การคลังสินค้า
พันตำรวจรุ่งโรจน์ อดีต ผู้อำนวยการคลังสินค้า
และกรรมการองค์การคังสินค้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของตน
ตามข้อเท็จจริงจากเทปการบันทึกการประชุมที่ได้เปิดในสภาแห่งนี้
นายสุชาติสั่งให้ซื้อขายถุงมือยางเป็นเรื่องลับรอรัฐมนตรีมากดเดิน
โดยคณะกรรมการอกศทุกคนมีเสียงหัวเราะเป็นการละเว้นไม่นำเรื่อง
ซื้อขายถุงมือยางมาตรวจสอบและอนุมัติตามอำนาจหน้าที่
ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าคนใหม่ ชื่อนายเกรียงศักดิ์
ยังมีคำสั่งห้าม ให้เจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้า
ที่จะต้องเดินทางไปให้ถ้อยคำกับกองปราบ ให้ถ้อยคำกับปปงและกรรมาธิการการฟอกเงิน
ตามที่ได้กล่าวโทษไว้นะครับยังไปห้ามเขามาให้การอีก
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้แสดง ข้อความในไลน์นะครับ ที่ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าคนใหม่นะครับ
ต่อจากนายสุชาตินี่ห้ามนายสุธินันไม่ให้ไปให้การต่อตำรวจและกรรมธิการการฟอกเงินนะครับ
ผมได้ขยายไลน์ออกมาให้ท่านฟังนะครับให้ท่านดูนะครับ
คุณสุธินันเนี่ย ได้ไลน์ไปบอกว่าจะไปให้การที่กองปราบกับปปง.
แต่นะครับ ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าท่านใหม่นี่ได้บอกว่า
ที่อนุญาตไม่ได้นะ เพราะองค์การคลังสินค้าจะเสียหาย
นี่แหละครับท่านประธานปกป้องผลประโยชน์ทางราชการขององค์การคลังสินค้า
นอกจากนี้ นายผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าคนใหม่
ยังมีความพยายามให้นำเงินที่โอนล่วงหน้า สองพัน ล้านบาท
ไปลงบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายโดยให้เหตุผลว่าเงินส่วนนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ได้คืน
นี่แสดงว่าไม่ได้มีความตั้งใจเลยท่านประธานครับ
ที่จะเอาเงินจำนวนนี้คืน ซึ่งสำนักการบัญชีองค์การคลังสินค้านี่ไม่ได้เห็นด้วย
กับการดำเนินการของผอ.เกียงศักดิ์ นะครับเรื่องนี้จากรายงานของคณะกรรมาธิการ
การตรวจสอบขององค์การคลังสินค้านะครับ ท่านประธานครับ
ผมจะให้ท่านประธานได้ฟังเทปอีกครั้งหนึ่งตะกี้ยังไม่เพื่อเป็นการตอกย้ำว่า
สิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นความจริงขอเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้เปิดเทปการประชุมวันที่ ยี่สิบหก อีกครั้งหนึ่งครับ เสียงดังด้วยครับ
ต้นนี้เมื่อวาน ได้เซ็นสัญญากับผู้ซื้อถุงมือที่จะส่งออกนอกนะครับ
ก็ทั้งหมดสามสัญญาเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน
เอา ความลับ ก่อน ตรง นี้ ตรงนี้ก็ จะเหนื่อยทำไม รีบเปิดเผยให้เก็บไว้ก่อน เป็นเป็นผลงานของท่านประธานผมอยากโชว์ท่านประธาน
คืองานนี้ถ้าไม่ได้ท่านประธานเนี่ยก็เพราะท่านประธานเป็นคนบริหารจัดการ

ตีเก็บ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
ครับ เรามีกรอบอะไรเรื่องบอร์ดเราจะต้องรับรู้ในเรื่องของการทำสัญญาหรือจะซื้อจะขายอะไร
ต้องผ่านบอร์ดต้องมีอะไรไหมหรือบอร์ดไม่ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเรื่องนี้พวกนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ
กรรมาธิการการพาณิชย์เคยขอเอกสารจากองค์การคลังสินค้า
โดยขอผ่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ

ทราบว่ายังไม่เคยให้ข้อมูลเลยนะครับ
เอกสารที่ที่ที่ที่กรรมธิการได้ขอไป

ทุกข้อกล่าวหาที่กับผมได้กราบเรียนต่อท่านประธาน
พลเอกประยุทธ์ไม่ดำเนินการใดๆภายใน สิบห้า วัน

พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ต้องไปแก้ตัวที่สำนักงานปปช.
และสารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และกฎหมายปปช.
ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาล
และเป็นผู้บังคับบัญชาของนายจุลิน
ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐ
กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่

ต่อไปผมจะขออนุญาตท่านประธานได้กล่าวหาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์ เป็นรัฐมนตรีที่ไม่ได้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย
ด้วยความซื่อสัตว์รอบคอบระมัดระวัง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชน
นายจุลินยังไม่สนใจนำพาต่อคำปริญาณตนตอนรับตำแหน่งหน้าที่
ที่จะรับบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
นายจุลินไม่สนใจต่อคำแถลงของ
ที่ได้แถลงต่อรัฐสภาว่า นโยบายในการปราบปรามการทุจริต
นายจุลินเรื่องที่สอง
นายจุลินมีเจตนาพิเศษ
แสวงหาประโยชน์ตนและพวกพ้อง

โดยการแต่งตั้งคนของตนเอง

เป็นบุคคลที่ทำงานอยู่ในพักของท่าน
ไม่มีอาชีพที่แน่นอน

ไม่เคยบริหารองค์กรขนาดใหญ่
แต่นายจุลินได้เสนอคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งนายสุชาติและพรรคพวกตน
และคนของพักตนให้ดำรงตำแหน่งประธานองค์การคลังสินค้า
เพื่อมาเอื้อเฟื้อประโยชน์ต่อตนและพวกพ้อง
โดยไม่สนใจต่อความรู้และความสามารถที่ต้องระมัดระวัง
สรรหาบุคคลที่จะต้องดำรงตำแหน่งประธานอกสเพราะเป็นองค์กรขนาดใหญ่
เป็นองค์กรที่มีการบริหารเงินหลายหมื่นล้านบาท
เรื่องที่สาม นายจุลินทร์สมรู้ร่วมคิดและรู้เห็นเป็นใจ
ในลักษณะแบ่งแยกหน้าที่กันทำกับนายสุชาติ
โดยมีผู้ประสานงานขององค์การคังสินค้าถึงสองคน

แล้วก็ทราบว่าเคยมารับประทานอาหารที่ห้องท่านรัฐมนตรีด้วยครับ

นายจุลินได้กล่าวถึงนโยบายการดำเนินการเกี่ยวกับถุงมือยางกลางสภาแห่งนี้

เป็นการตบตาสมาชิกรัฐสภา
และเป็นการตบตาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศ
ตบตาที่ว่าจะเอาวัตถุดิบที่ได้จากยางพารามาผลิตเป็นถุงมือยาง

โดยมีนายสุชาติประธานอกส ปรากฏชัดแจ้งตามที่พันเอกรุ่งโรจน์พูดในที่ประชุมว่า เป็นผลงานของท่าน
ประธาน นายสุชาตินะครับ ระบุให้ทำเป็นความลับรอรัฐมนตรีมากดเดินปรากฏตามเทปนะครับ ที่กับผมได้เกิดประการสภาแห่งนี้

ที่ปรากฏในเทปของนายสุชาติและพันเอกรุ่งโรจน์ชัดแจ้งว่า
นายจุลินร่วมกันกระทำความผิดด้วยท่านประธานครับ

นายจุลินละเว้นไม่ดำเนินการใดๆกับนายสุชาติประธานองค์การคลังสินค้า
ไม่กล้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายสุชาติเพราะกลัวจะถูกเปิดเผยข้อเท็จจริง
จึงพยายามตัดตอนเรื่องนี้ให้จบที่พันเอกรุ่งโรจน์
ถ้าฟังจากคลิปเสียงที่นายสุชาติพูดแล้ว

เป็นไปไม่ได้ที่นายจุลินจะไม่รู้ว่านายสุชาติไปทำการทุจริต
ซื้อขายถุงมือยางในองค์การคลังสินค้าจนถึงบัดนี้
วันนี้นายสุชาติเนี่ย ยังลอยนวลอยู่ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ
ท่านประธานทราบไหมครับว่า วันนี้ใบปลิวในองค์การคลังสินค้าเนี่ยเขา
เขาแจกกันว่อนนะครับถึงการสูญเสียเงิน สองพัน ล้านบาท
และที่สำคัญเนี่ยผมเรียนว่าองค์การคลังสินค้าเนี่ย
ไม่เคยมีหน้าที่และอำนาจในการซื้อขาย
ถุงมือยาง แล้วก็เรื่องการอะไรต่างๆที่ทำผิดระเบียบอีกหลายอย่างนะครับ

นายจุลินไม่ได้ดำเนินการใดๆตามพระราชกฤษฎีกา
จัดตั้งองค์การคลังสินค้ามาตรา สิบสาม
ที่ระบุว่ามีอำนาจสั่ง หรือเรียกประธานองค์การคลังสินค้าให้ทำรายงานเรื่องนี้ได้
แต่ท่านไม่ทำมีข้อสังเกตนะครับ
กรรมาธิการการพาณิชย์ซึ่งมีสมาชิกสภาผู้แทนพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตนะครับ

มีรายงานปรากฏข้อเท็จจริงว่าต้องดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดและติดตามเงินคืน

เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คณะกรรมาธิการการฟอกเงินสภาผู้แทนราษฎรได้ออกแถลงข่าวเรื่องนี้ให้ประชาชนทราบนะครับ

เพื่อให้มีการติดตามเงินคืน

ควรประสานกับปปชเร่งชี้มูลความผิดผู้เกี่ยวข้อง
เพื่อดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิด
การจะมีหนังสือให้ประหลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษแทน
มีเอกสารนะครับ เอกสารของ กรรมาธิการ การฟอกเงินครับท่านประธาน
ที่ได้แถลงต่อพี่น้องประชาชนเป็นการสาธารณะนะครับ
ท่านประธานครับ จนถึงวันนี้ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไม่เคยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยครับ
สัญญาเป็นแสนล้านเงินหาย สองพัน ล้าน
มีหนำซ้ำยังตอบกระทู้ในสภาว่าตนเองไม่มีอำนาจ
การตอบอย่างนี้ถือว่าปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิงทั้ง
ทั้งที่ตนเป็นผู้ทราบเรื่องการทุจริตมาโดยตลอด
ท่านประธานที่เคารพครับ ที่กับผมได้กราบเรียนมาทั้งหมดนั้น
กล่าวได้ว่าพฤติกรรมการทุจริตครั้งนี้
กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ยากที่นายจุรินทร์จะปฏิเสธว่าไม่มีอำนาจหน้าที่
ตามที่ผมได้กราบเรียนก็คืออำนาจหน้าที่ตามมาตรา สิบสาม แห่งพระราชกฤษฎีกา
กฤษฎีกาการจัดตั้งองค์การคลังสินค้า ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย
และเป็นนโยบายที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภา
แต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไม่เคยสนใจ
ผมเข้าใจว่าคิดว่าอย่างไรนี่พลเอกประยุทธ์
คงไม่กล้าดำเนินการใดไม่ว่าจะปรับออกจากตำแหน่ง
หรือดำเนินการใดเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ท่านประธานครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่กระทรวงพาณิชย์
เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมเชื่อว่ายังมีการทุจริตที่เกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้
อีกหลายหน่วยงานในหลายกระทรวง กับผมจึงไม่แปลกใจเลยนะครับ
องค์การตรวจสอบความโปร่งใสนานาชาติ ได้เผยแพร่ดัชนี
การรับรู้การทุจริตพบว่าประเทศไทยถูกจัดอันดับ
นะครับ ตกต่ำลงเรื่อยๆนะครับ อันดับ ร้อยหนึ่ง จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
แย่ลงกว่าทุกอันดับในอดีตที่ผ่านมา และพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
จะกล้าปรับคณะรัฐมนตรีเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกหรือไม่
ผมเชื่อว่าท่านคงไม่กล้า เพราะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ทั้งหลายทั้งปวง ที่กับผมได้นำเรียนท่านประธานในการอภิปรายครั้งนี้
เป็นการวางแผนร่วมมือกันทุจริตอย่างเป็นระบบ
เพื่อหลอกเอาเงินหลวง เงินจากองค์การคลังสินค้ามาเป็นประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง
ขณะนี้เงินจำนวน สองพัน ล้านบาท ได้อันตรธานหายไปแล้วครับ
จากบัญชีขององค์การคลังสินค้าซึ่งเป็นของประเทศชาติและของประชาชน
กับผมจึงถือว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการทุจริตอย่างหน้าด้านไร้ยางอาย
ป้นชาติโดยช่วยกันคิด แบ่งแยกหน้าที่กันทำ
ร่วมกันหาผลประโยชน์อย่างไร้ยางอาย
ท่านประธานครับกับผมจึงไม่อาจไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี และนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ให้บริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไปได้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวท่านบัญญัติบรรทัดฐาน
ยกมือน่าจะใช้สิทธิ์พาดพิงใช่ไหมครับ

กระผมบัญญัติบรรทัดฐานครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ

โดยที่ ท่านผู้อภิปราย ได้กล่าวพาดพิงถึงกระผมถึงสองครั้งสองหน
ถ้าจะไม่ลุกขึ้นมาพูดจาอะไรบ้างก็คงดูกระไรอยู่
ดีไม่ดีท่านอาจจะมองว่าผมมีพิรุษหรืออะไรทำนองนั้น
ผมเข้าใจว่าที่ได้มีความพยายามในการดึงเอาผมเข้ามาร่วมด้วยก็
คงเป็นความพยายามที่จะเพิ่มสีสันของการอภิปรายในเรื่องนี้
ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมในความเก่า

ต้องขอกราบเรียนท่านประธานว่า ผมก็ก็สนใจเรื่องนี้ครับ
ก็สนใจมาตั้งแต่ครั้งเมื่อมีการตั้งกระทู้ถามในสภานี้มาครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วก็ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกับทั้งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์
ความเป็นจริงว่าจริงแล้วมันคืออะไรครับ
ซึ่งต้องขอกราบเรียนท่านประธานว่าเมื่อฟังแล้วก็ค่อนข้างสบายใจ
แต่จะพูดมากไปก็เดี๋ยวจะกลายเป็นอภิปรายแทนรัฐมนตรีไปอีก
ก็ ผมคิดว่า เดี๋ยวก็คอยรับฟังท่านรัฐมนตรีท่านชี้แจงกันแล้วกันครับ
แล้วก็จะได้ทราบความเป็นจริงว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรครับ
ก็ขออนุญาตเรียนท่านประธานเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ

เชิญ ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอบครับชี้แจงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน ว่า
เรื่องนี้ก็เป็นดังที่ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่
ว่าไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสภาผู้แทนราษฎร
เพราะเรื่องนี้เคยมีการพูดกันมาแล้วในที่ประชุมนี้
วันที่มีการตั้งกระทู้ถามสด
นายกรัฐมนตรี และท่านนายกก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นผู้ตอบกระทู้
และผมเชื่อว่าวันนั้นผมตอบกระทู้ได้ชัดเจนตามสมควร
แม้มีเวลาแค่สิบนาที
แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณผู้อภิปราย
จะได้มีโอกาสขยายความเพิ่มเติม
ที่ท่านอภิปราย ไม่ไว้วางใจ
อดีตรักษาการผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้ากับพวก
ปรายไม่ไว้วางใจบริษัทกาเดียนโกรฟ
และอีกเจ็ด บริษัท
อภิปรายไม่ไว้วางใจประธานบอร์ด

ผมเห็นด้วยเกือบจะเรียกว่าทุกประการ
ไม่มีอะไรไปโต้แย้งกับท่านโดยไม่จำเป็น
แต่ขอปฏิเสธ
ว่าผมไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับโครงการนี้
และการดำเนินการนี้แต่อย่างใดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการ
ไม่เป็นทางการ แอบสั่งการ
ในที่ลับหรือในที่แจ้งก็ตาม
นี่คือเบื้องต้นที่จะขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน

ผมต้องขออภัยที่ต้องใช้คำว่าท่านผู้อภิปราย
โกหกหลายประการ ต่อที่ประชุม

เรื่อง กรรมาธิการพาณิชย์
ที่ท่านหยิบยกขึ้นมาเอ่ยอ้าง
ว่ามีการกล่าวพาดพิงถึงรัฐมนตรี

สองท่านบอกว่าผมไม่เคยตั้งกรรมการสอบ

มีการตั้งกรรมการสอบโดยอคศ.
เดี๋ยวผมจะลำดับความให้ท่านเห็น
สาม ผมไม่อายัดเงิน
หรือ หน่วยงานมีอำนาจไม่อายัดเงิน

ใครก็ไม่ทราบบอกเคยมากินข้าวห้องผม
แต่ท่านก็ไม่ยืนยันก็ไม่เป็นไร
ผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าหมายถึงใครอย่างไรบ้าง

ท่านบอกว่าผมไม่เคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อ

ผมให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หลายครั้ง
ต่างกรรมต่างวาระมาโดยลำดับ
แต่ว่าให้ข่าวทีไรไม่ค่อยเป็นข่าวใหญ่โตพาดหัวหน้าหนึ่ง
ผมก็เคยตั้งข้อสังเกตสอบถามว่าเพราะอะไร

ก็เพราะเขาทราบว่ารัฐมนตรีไม่โกง
มันแค่การดำเนินการในระดับเจ้าหน้าที่
ผมไม่ได้โยนให้เจ้าหน้าที่นะครับ
แต่เพราะนี่คือข้อเท็จจริงประการหนึ่ง
ที่มันไม่ได้กลายเป็นประเด็นใหญ่โตในหน้าสื่อ
และแม้แต่วันหนึ่งล่าสุดเนี่ย

ผมตั้งใจจะพูดเรื่องนี้
อธิบายชี้แจงพูดเสร็จเป็นข่าวกระจุบกระจิ๊บนิดเดียว
นี่คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนกับท่านประธาน เบื้องต้น
กรณีท่านนายกรัฐมนตรี
ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธาน
เพราะว่าท่านผู้อภิปรายบอกว่า
หลังย้าย อดีตรักษาการผู้อำนวยการอกสแล้วเนี่ย

ผมขออนุญาตกราบเรียนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกนะครับ

ทันทีที่ผมทราบเรื่องนี้
ผมดำเนินการ ประสานงานกับ

ไม่ประสงค์พาดพิงท่านทั้งที่ในทางที่ดีนะครับ
จนนำมาซึ่ง การ ย้าย อดีตรักษาการผู้อำนวยการ อกส.
เข้าไปอยู่ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
โดยคำสั่งท่านนายก

เมื่อมีการตั้งกระทู้ถามสดท่านก็มอบหมายให้ผมได้ดำเนินการ
ในการ ตอบกระทู้ถามสด
และ ท่านก็ได้ติดตามความคืบหน้า มาโดย ลำดับ
นี่คือสิ่งที่ ผมต้องขออนุญาตชี้แจงให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกตั้งแต่เบื้องต้น
ประการต่อมา ท่านเอ่ยอ้างถึงประธานบอร์ด
บอกว่าเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น
ซึ่งท่านชี้แจงแล้วเมื่อสักครู่หรืออย่างไรก็แล้วแต่
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียน ไม่ว่าคุณจะรู้จักใคร
รู้จักผู้ใหญ่ขนาดไหน
รู้จักท่านนายกรู้จักรัฐมนตรี
เมื่อไหร่ที่คุณทำผิดกฎหมายคุณก็ต้องเข้าคุกครับ
และผมจะพูดต่อไป ว่าเรื่องนี้ผมไม่ยอม
ไม่ว่าใครทุจริตโครงการนี้ก็ตาม
ผมจะจัดการทั้งทางวินัยทางแพ่งทางอาญา
จนถึงที่สุดตราบเท่าที่ผมอยู่ในอำนาจหน้าที่
และกฎหมายให้อำนาจผม
ขอพูดไว้ต่อสภาผู้แทน
มันผูกพันผมครับการพูดในสภา
ไม่ใช่ไปพูดที่ที่ประชุมไหนก็ตาม

เพื่อจงใจใส่ความผม
ทำให้คนเข้าใจผิดว่ารัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้อง
ท่านพูดเรื่องประธานบอร์ดร่ำรวยผิดปกติ

แต่ปปชเขามีอำนาจตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินอยู่แล้ว
ถ้าการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ
เขาก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเช่นเดียวกัน
ท่านพูดพาดพิงผมที่จำเป็นต้องชี้แจงตั้งแต่เบื้องต้น

ท่านบอกว่าผมเป็นคนมอบนโยบาย

ไปดำเนินการซื้อขายถุงมือยาง
แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายที่

ดูแลให้ผู้ส่งออก

ค้าขายยางออนไลน์
รวมทั้งตลาดถุงมือยางและอื่นๆ
อันนั้นมันเป็นงานของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
และถุงมือยางที่พูดไม่ใช่ถุงมือยางเทียม
เหมือนกับที่เป็นปัญหาที่อคศไปทำ

เพราะรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์มีเป้าหมายชัดเจน
ที่ต้องการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง

เราส่งเสริมการส่งออกถุงมือยางธรรมชาติ
ไม่ใช่ถุงมือยางที่ส่อทุจริตที่พูดอยู่ในสภาเดี๋ยวนี้
และกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ

ในการทำหน้าที่สามารถทำรายได้เข้าประเทศได้จำนวนมาก
ในการจัด พบปะระหว่างผู้นำเข้ากับผู้ส่งออกของประเทศไทย
ขออนุญาตที่จะชี้แจงเบื้องต้น ตรงนี้ซะก่อน
โดยเฉพาะสุดท้ายท่านถามว่า
ตอนเขาทำสัญญาแสนกว่าล้านน่ะ รัฐมนตรีจุรินทร์อยู่ไหน

เพราะผมก็ไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้ไปร่วมกระบวนการสมคบกับใคร
ทำสัญญาแสนกว่าล้านด้วย

ผมคือคนแรก
หลังจากผู้อำนวยการคนใหม่ของอคศ.
เข้ามาตรวจพบว่ามีพิรุษโอนเงินอคสสองพันล้านออกไปจากบัญชี
และมีการไปทำสัญญาแสนกว่าล้านซื้อขายโดยไม่มีอำนาจ
ทันทีที่รายงานผมก็กลับมาที่ท่านนายก
ท่านนายกได้กรุณา ช่วยสั่งย้ายอดีตผู้อำนวยการอคส.
ไปประจำสำนักนายก
เพื่อจะได้สะดวกต่อการดำเนินการจัดการ
เอาคนผิดมาลงโทษตามขั้นตอนกระบวนการต่อไป
นี่คือเบื้องต้นที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมขอใช้เวลา
ชี้แจงทำความเข้าใจที่ท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่ได้พูดถึงว่า
รัฐมนตรีมีอำนาจอะไรทำไมไม่ทำหนึ่ง สอง สาม

คศ เป็นรัฐวิสาหกิจ ไม่ใช่ส่วนราชการ
ที่รัฐมนตรีจะมีอำนาจไปสั่งปฏิบัติราชการได้
หรือสั่งการทางนโยบายใดได้
กศเป็นรัฐวิสาหกิจเดียวของกระทรวงพาณิชย์
มีพระราชกฤษฎีกา โดยเฉพาะ
เรียกว่าพระราชกฤษฎีกา
จัดตั้งองค์การคลังสินค้าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
และนี่คือกฎหมายแม่บท
ที่กำหนดอำนาจหน้าที่ของทุกฝ่ายไว้ชัดเจน
ใครไม่ปฏิบัติตามนี้ก็ผิดกฎหมาย
รัฐมนตรีก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนี้
ไม่ใช่เป็นรำตีแล้วจะสั่งอะไรก็ได้
ใช้อำนาจตามอำเภอใจนอกกฎหมายได้
พระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การคลังสินค้ากำหนดความสัมพันธ์ของสี่กลไกหลักไว้ดังนี้ครับ

ผู้อำนวยการและพนักงาน
กรรมการหรือที่เรียกว่าบอร์ด

แล้วก็สี่คณะรัฐมนตรี
นี่คือความสัมพันธ์ของสี่กลไกหลัก

หรือรักษาการผู้อำนวยการ

มีอำนาจหน้าที่อะไรครับ
มีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบ

ผู้อำนวยการมีอำนาจหน้าที่จัดการ

ให้เป็นไปตามนโยบายและข้อบังคับ
ให้เป็นไปตามนโยบาย
และข้อบังคับที่บอร์ดวางไว้
ที่บอร์ดวางไว้
ไม่ใช่รัฐมนตรีวางไว้

บอร์ด มีหน้าที่ตามมาตรา สิบห้า
มาตราสิบห้าระบุว่ามีองค์ประกอบประมาณสิบเอ็ดคน
คนที่มีอำนาจแต่งตั้งบอร์ดก็ไม่ใช่รัฐมนตรี
แต่เป็นอำนาจคณะรัฐมนตรี

ท่านประธานกรุณาฟังครับ

เพราะฉะนั้นคนที่มีอำนาจวางนโยบายให้อคสไปปฏิบัติคือ
บอร์ด เท่านั้น
ควบคุมดูแลโดยทั่วไปซึ่งกิจการของอกส.
และให้อำนาจบอร์ดเป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอนผู้อำนวยการ

ของไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับของคณะรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นบอร์ดจึงมีอำนาจกำหนดนโยบาย
ถ้าท่านจะถามว่าทำไมกำหนดหนึ่งข้อสองข้อสามข้อ
นั่นเป็นอำนาจและเป็นหน้าที่ของบอร์ดที่ต้องกำหนดนโยบาย
และ มีอำนาจเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้อำนวยการ
ในการแต่งตั้งถอดถอนโดยขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรีมีอำนาจอะไรครับ
มาตราสิบเก้าคณะรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งบอร์ด
และ ถอดถอนบอร์ดหรือให้บอร์ดพ้นออกจากตำแหน่ง

และมาตรา ยี่สิบ คณะรัฐมนตรีเป็นผู้กำหนดผลประโยชน์
ตอบแทนของบอร์ดผู้อำนวยการและพนักงานทุกคน
แปลว่าคือเสมือนผู้บังคับบัญชา

รัฐมนตรีมีอำนาจจำกัด ตามพระราชกฤษฎีกาอคสฉบับใหม่ปี สอง

เพราะพระราชกฤษฎีกาใหม่ที่แก้ไขปี สามห้า
เขาเอารัฐมนตรีออกจากการเป็นประธานบอร์ด
เพราะเดิมรัฐมนตรีไปเป็นประธานบอร์ด
แต่พอมาแก้ปีสามห้าเขาเอารัฐมนตรีออกจากประธานบอร์ด
แต่ให้ผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นแทน
โดยให้เหตุผลท้ายพระราชกฤษฎีกาที่แก้ไขไว้ชัดเจนเลยครับ
ท่านประธานกรุณาช่วยฟัง
เหตุผลที่เอารัฐมนตรีออก
และให้ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานบอร์ดแทน

โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติม
องค์ประกอบของคณะกรรมการอกศ.
และโดยให้ผู้ที่มีความรู้ความชำนาญด้านธุรกิจ
มาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ
เพื่อแยก การบริหารกิจการของอคสออกจากการเมือง
นี่คือเหตุผลที่ทำไม
รัฐมนตรีกลายเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์
ระหว่างคณะรัฐมนตรีกับบอร์ด
และกับผู้อำนวยการและพนักงาน
ไม่มีอำนาจบังคับบัญชา
รัฐมนตรีมีอำนาจจำกัด
แค่ที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบสาม
มาตราสิบสามให้รัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่
ควบคุมดูแลโดยทั่วไป

ไม่ใช่สั่งปฏิบัติราชการเหมือนกรมที่ผมดูแล
และเพื่อการนี้รัฐมนตรีมีอำนาจ สามข้อครับ
มีอำนาจเรียก บอร์ดผู้อำนวยการหรือบุคคลใด ในอคสมาทำสามเรื่องหนึ่ง

และสามหรือให้ทำรายงานยื่น
นี่ครับ อำนาจของคนเป็นรัฐมนตรีที่ท่านถามว่าทำไมไม่ทำหนึ่งสองสามสี่ห้า

และรัฐมนตรีไม่มีอำนาจเหนือกฎหมาย
ให้บอร์ดบอร์ดอีกแล้วนะครับ
เสนอผ่านรัฐมนตรีไปยังคอรมอ.
เพื่อพิจารณาตัดสินแปลว่ารัฐมนตรีคือบุรุษไปรษณีย์
เขาต้องการเรื่องใดจากคณะรำตีที่มีอำนาจ
ก็ให้รัฐมนตรีเป็นตัวผ่านนำเรื่องเข้าครม.

ตรงนี้จะได้เห็นชัด
ว่ารัฐมนตรีสามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้มากน้อยแค่ไหน

ให้บอร์ดทำรายงานเสนอรัฐมนตรีปีละหนึ่งครั้ง ปีละหนึ่งครั้ง
และให้กล่าวถึงผลงาน
กล่าวถึงคำชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายของบอร์ด
เพราะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจให้นโยบาย

ก็ให้ชี้แจงรัฐมนตรีปีละหนึ่งครั้ง
ว่าทำไมออกนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น
และมีนโยบายอะไรบ้าง

รัฐมนตรีมีอำนาจอำนาจจำกัด
แค่ให้บอร์ดผู้อำนวยการชี้แจงแสดงความเห็น
ทำรายงานยื่นและเสมือนบุรุษปรายศนีย์
เพราะต้องการให้อคศเป็นอิสระจากฝ่ายการเมือง
ในการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการ

รัฐมนตรีจะไปสั่งให้แก้ไขเปลี่ยนแปลง

และเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการมีหน้าที่บริหารตามนโยบายบอร์ด
รับผิดชอบต่อบอร์ดในฐานะผู้บังคับบัญชา
คณะรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้ง
ถอดถอนบอร์ดและผู้อำนวยการ
นี่คือเบื้องต้นที่ผมขออนุญาต

เพื่อจะได้เห็นภาพ
และจะได้ไม่ตั้งคำถาม
เหมือนท่านผู้อภิปรายที่ได้ถามผมเมื่อสักครู่

ที่ท่านอภิปรายมาเมื่อสักครู่
ผมขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติม
กับท่านประธานครับว่า
ทันทีที่ผู้อำนวยการคนใหม่
เข้าไปรับทราบความไม่ชอบมา

ไม่ได้แปลว่าหลังจากนั้นแล้ว
ผมใช้อำนาจหน้าที่ที่ผมมีอยู่จำกัด
ดำเนินการร่วมกับผู้อำนวยการ
อคศคนใหม่หลายประการ

ที่ท่านบอกว่าทำเป็นทองไม่รู้ร้อนเนี่ย

หนึ่ง วันที่สิบสี่กันยายน
หลังจากผมประสานงาน

ผู้อำนวยการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ตามคำสั่งที่ สองหนึ่งหนึ่งทับหกสาม
และให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์
เป็นประธานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ทันทีเลยครับ สาม ถัดมาสองวัน วันที่สิบเจ็ดกันยาหกสาม
บอร์ดประชุม มีมติระงับโครงการ ไม่ให้ดำเนินการต่อใดๆทั้งสิ้น
สี่วันที่สิบแปดกันยาถัดขึ้นอีกวันหนึ่ง
ผู้อำนวยการอคสคนใหม่ ไปแจ้ง ดี เอส ไอ ร้องทุกข์กล่าวโทษ
อดีตรักษาการผู้อำนวยการอคศกับพวก
และบริษัทกาเดียนโกรฟที่เซ็นสัญญาแสนกว่าล้านนั่นแหละครับ

สี่ถัดมาวันเดียวกันไปแจ้งปปง.

ทางการเงินและอายัดบัญชี
ของอดีตรักษาการผู้อำนวยการอคสและพวก

ประการที่ห้าวันที่ยี่สิบสามกันยายน
หลังจากท่านนายกลงคำสั่งย้ายเก้าวัน
ไม่ได้ปล่อยเป็นเดือนเป็นปีเลยครับ
ผู้อำนวยการอคศ จัดทำเอกสารทั้งหมด
ยื่นเรื่องไปให้ปปช.
กล่าวหารักษาการผู้อำนวยการอคสกับพวก
ว่าได้กระทำความผิดต่อหน้าที่ราชการ
ใช้อำนาจโดยทุจริต
ขอให้ปปชดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุด
และถัดมาวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาหกสาม
ก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีก

เจ็ดแปดรายที่มาเซ็นสัญญา
ในฐานะกระทำความผิดเป็นตัวการร่วม

ประการที่หกวันที่ยี่สิบสามกันยาหกสาม

ผู้อำนวยการอคศคนใหม่
ก็ทำหนังสือหารืออายการสูงสุด

ติดตามให้รายงานโดยลำดับ
สอบถามอายการว่า

จะฟ้องทั้งแพ่งและอาญาเองได้หรือไม่

เจ็ด วันที่ สิบเก้า ตุลาหกสาม
ผู้อำนวยการอคสคนใหม่ทำหนังสือ
หารือคณะกรรมการนโยบายจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
ว่าสัญญาเป็นโมฆะหรือไม่ ทั้ง

ที่สำคัญได้รายงานให้ผมทราบ
เป็นลายลักษณอักษรสี่ครั้ง

รายงานวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา หกสาม
ว่าได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว

และสี่ได้ร้องปปชแล้ว

ทราบ และให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาหกสาม
ผมทวงถามความคืบหน้า
ท่านคงมัวยุ่งอยู่กับ การดำเนินคดีหลายเรื่อง

ผู้อำนวยการอคศคนใหม่ก็รายงานผมกลับมาเป็นลายลักษณ์อักษร
ว่าหนึ่งคณะอนุกรรมการ กับอคสมี
คณะกรรมการกับอคสมีมติเอกฉันท์ว่า
คณะ อนุกรรมการกฎหมาย ของอคสมีมติเอกฉันท์ว่า
สัญญากับบริษัทกาเดียนโกรฟ
ส่อว่าจะเป็นโมฆะ
ปปช และปปง ผมก็ได้สั่งการว่า
ให้เร่งดำเนินการเพื่อรักษาประโยชน์ของทางราชการโดยเคร่งครัด
วันที่ ยี่สิบแปด ตุลา หกสาม
รายงานครั้งที่สามวันที่หนึ่งธันวาหกสาม

รายงาน พบข้อพิรุธ ปรากฏในเจ็ดสัญญาที่เหลือ
และเมื่อพบข้อพิรุธแล้ว
ก็ได้ทำรายงานส่งปปชด้วย
เพื่อปปชจะได้สะดวกในการเร่งรัดการดำเนินการไต่สวน
ผมก็สั่งการไปอีกครับว่าทราบ

ข้อสามให้ความร่วมมือกับการดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายอย่างเต็มที่
และรายงานความคืบหน้าเป็นระยะ
สุดท้าย ผู้อำนวยการอคศคนใหม่รายงานผมวันที่สี่กุมภาหกสี่
แจ้งผลการสอบสวนของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ที่ผมกลับเรียนท่านประธานเมื่อสักครู่
ว่าหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน
แจ้งว่าบัดนี้ได้สอบเสร็จแล้วมีเอกสารทั้งหมด สองพันสองร้อยหกสิบแปด แผ่น
พบผู้ที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
เพิ่มเติม จากคิดว่า อดีตรักษาการผู้อำนวยการคนเดียว
มีเพิ่มอีกสองรายรวมเป็นสามราย

ได้รายงานผลการสอบข้อเท็จจริงต่อบอร์ด
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาผู้อำนวยการ
แล้วบอร์ดมีมติรับทราบ
และที่สำคัญท่านประธานครับ
ผู้อำนวยการอคสคนใหม่ได้ส่งสำเนารายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริง สองพันสองร้อยหกสิบแปด แผ่น
ไปยังคณะกรรมการปปชด้วย
เพื่อประกอบการไต่สวน

ผู้อำนวยการอคศคนใหม่ก็นำผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ที่พบว่ามีผู้เกี่ยวข้องเพิ่มอีกเป็นสามราย
ไปดำเนินการที่จะตั้งกรรมการสอบ
ตามขั้นตอนวินัยของ พระราชกฤษฎีกาอคสหรือระเบียบอคสต่อไป
ผมก็สั่งการอีกครับสามข้อวันนั้น

ให้เร่งดำเนินการทั้งทางวินัย
แพ่ง อาญา และอื่นๆ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ
ให้รายงานความคืบหน้าต่อไป
นี่คือสิ่งที่ผมได้ดำเนินการ
สรุปความก็คือ
ผมได้ทำทุกอย่าง

ด้วยความปรารถนาอย่างแท้จริง
ที่ตั้งใจจะนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
และเอาเงิน สองพัน ล้าน ของอคส.
พร้อมดอกเบี้ยกลับคืนมาเป็นของรัฐ

ภายใต้อำนาจหน้าที่ของผม
เท่าที่กฎหมายจะเปิดโอกาสให้กระผมทำได้
นี่คืออีกประการหนึ่งที่ผมขออนุญาต
ที่จะกราบเรียนต่อท่านประธาน
ให้ได้รับทราบ

แล้วทำไม ไม่รีบอายัดเงิน สองพัน ล้าน ที่โอน
โดยอดีต รักษาการ ไปให้บริษัทกาเดียนโกรฟ
ขออนุญาตชี้แจงกับท่านประธานครับ
ว่าผู้อำนวยการคนใหม่ท่านได้ทำสุดวิธีแล้ว

แล้วสุดท้ายเพราะเป็นการทำทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ

ก็แปลว่าต้องไปนับหนึ่งที่ปปช.
สองปปงเขาก็บอกว่าปปง มีอำนาจที่จะไปอายัด
ตรวจสอบเส้นทางการเงินเมื่อถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
และใช่ว่าปปงเขาจะตรวจสอบได้ทันที
เขาต้องส่งกรรมการธุรกรรม ให้มีมติ
ปปงจึงจะไปดำเนินการได้
อันนี้เป็นไปตามกฎหมายปปง.
ผมกราบเรียนกับท่านประธานตรงนี้เพราะว่า

รัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย
ที่ได้รับมอบอำนาจให้สั่งปฏิบัติราชการปปงคือใคร

ตอนท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี

ใช้อำนาจตามมาตราหกสิบเก้าทับวงเล็บหนึ่ง

เพราะปปงมีอำนาจกว้างขวางอย่างยิ่ง
จากกฎหมายที่แก้ไขมา
นั่นก็คือมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บหนึ่ง
มีอำนาจสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินในคดีที่ไต่สวนได้

ปปชสามารถขอข้อมูลเส้นทางการเงิน
จากปปชปปงได้
เพราะฉะนั้นที่ท่านห่วงว่ามีการอายัดบัญชีหรือไม่

ปปงได้อายัดบัญชีตามอำนาจหน้าที่โดยความร่วมมือของปปงแล้ว
ตามอำนาจมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บหนึ่งกับมาตรา
ที่ผมพูดได้ก็ไม่ใช่ว่าผมไปแทรกแซงปปชและไปล้วงความลับมาได้
แต่เพราะท่านประธานปปช ได้แถลงข่าว ชี้แจงเรื่องนี้ว่า
ปปช ได้ตั้งอนุกรรมการไต่สวนแล้วและได้มีการ ลงมติ อายัดบัญชี
ที่เกี่ยวข้องในกรณีดังกล่าวไว้แล้วจำนวนหลายบัญชี
แต่ไม่สามารถเปิดเผยจำนวนเงินได้
เพราะฉะนั้นถ้าท่านกังวลว่าจะไม่มีการอายัด
ปปชได้ทำหน้าที่นี้จนครบถ้วนกระบวนความแล้ว
ในอำนาจของปปช.
ท่านหยิบยก การให้การ ของ อดีตรักษาการ ผู้อำนวยการอคส ที่ เกือบจะเรียกว่า
เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ ขึ้นมาพูด

ท่านก็ บอกว่า อดีตรักษาการได้พูดพาดพิง
ว่าผมรับทราบเรื่องการจัดซื้อถุงมือยางที่ว่านี้
ขออนุญาตกราบเรียนครับ ว่า
เรียนเลย ท่านฟังความข้างเดียว
เสียยี่ห้อ อดีตรัฐมนตรีหมดเลยครับ

รายงานนี้ผมไม่เคยมีโอกาสได้ไปชี้แจง

มันมีแต่อดีตรักษาการผู้อำนวยการไปชี้แจง
แล้วอดีตรักษาการเป็นใครครับ
ก็คือคนที่กำลังถูกดำเนินคดีโดยปปชอยู่เนี่ย
ไปเซ็นสัญญาแสนกว่าล้าน
โอนเงินอคสไป สองพัน ล้าน
อคสเสียหายขนาดไหน

แล้วก็ยืนยันว่าตนเองมีอำนาจ
คนทั้งเมืองเขาบอกว่ามีอำนาจได้ยังไง
ตั้งแสนกว่าล้านเขาให้อำนาจท่านยี่สิบห้าล้าน
เกินห้าสิบล้านต้องเข้าบอร์ด
ท่านยังไปเชื่ออีกเหรอครับ
ทำไมท่านหัวอ่อนอย่างนั้นครับ
นี่คือสิ่งที่ผมต้องขออนุญาตทำความเข้าใจเบื้องต้น
และที่ท่านพูดท่านก็พูดไม่หมด
เพราะในรายงานนี้เขียนไว้ถึงการให้การของอดีตรักษาการผู้อำนวยการชัดเจนว่า
ประธานบอร์ดบอกว่าคุยกับท่านรัฐมนตรีแล้ว
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีรับทราบแล้ว

แต่ข้อเท็จจริงจะทราบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
ทำไมท่านไม่พูดตรงนี้ด้วยล่ะครับ
คนพูดเองก็ยังไม่กล้ายืนยันข้อเท็จจริง
ผมเนี่ยให้ฝ่ายกฎหมายไปดู ว่าผมดำเนินคดีได้ไหม
เพราะคนอย่างผมเนี่ย ใครมากล่าวหาว่าโกง ผมไม่มีวันยอม
ทนายความคนหนึ่งหาว่าผมโกงหน้ากากไปไลฟ์สดห้าครั้ง
ผมฟ้องดำเนินคดีไปแล้วห้ากรรมครับ

ศาลจะสั่งดำเนินการไต่สวนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาอีกไม่กี่วันที่จะถึงเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นการกล่าวอ้างอะไรเนี่ย ท่านต้องไม่ฟังความข้างเดียว
ผมไม่มีโอกาสไปชี้แจงผมขอบคุณที่ท่านมาอภิปรายผมผมจะได้ชี้แจงซะตรงนี้
นี่คืออีกเรื่องหนึ่ง ที่ขออนุญาตที่จะต้องทำความเข้าใจกับท่านประธาน
ถัดไป เรื่องเทปที่ท่านมาเปิด
ผมฟังไม่ชัดนะครับ แม้ท่านจะเปิดสองครั้งก็ตาม

มีบุคคลคนหนึ่ง ท่านก็บอกว่า

อาจจะเป็นประธานบอร์ดหรือใครก็ตามที่จะพูดเรื่องนี้
จับความได้ว่า จะเก็บไว้ให้รัฐมนตรี เป็นผลงาน
เดี๋ยวจะให้รัฐมนตรีมากดเป็นเป็นอะไร
ผมก็ไม่ทราบเป็นประธานเปิดโครงการหรือทำอะไรก็ไม่ทราบ
ผมฟังสองครั้งมันก็รวดเร็ว
แต่ท่านไปพูดว่ามากดเงิน

และผมขออนุญาตกราบเรียนว่าฟังเทปแล้วไงครับ
มันมีตรงไหนที่บอกว่ารัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องในทางมิชอบ
กับการทำสัญญาซื้อขายถุงมือยาง
และที่สำคัญผมก็ไม่ ได้ไปร่วมสนทนาในวงเทปที่ท่านเอามาเปิดด้วย

แค่เอามาเปิดกล่าวอ้าง
การกล่าวอ้างว่าของใครก็ตาม
ที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์

ว่าจะให้เป็นผลงานรัฐมนตรี
เดี๋ยวจะมาเชิญรัฐมนตรีไปกดปุ่มหรือเปิดงานอะไรก็ตาม

ผมก็รับงานไปเป็นประธานเปิดงาน
ของกระทรวงพาณิชย์มาไม่รู้กี่หน่วยงาน
แต่งานนี้ผมขอบอก

ผมเรียนเลยผมไม่รับหรอกครับ
เพราะงานนี้มันคือผลงานอัปยศ

นิมนต์ผมไปเป็นประธานกดปุ่มอะไร
ก็ตามผมไม่รับนิมนต์ครับ

ที่จะกราบเรียนทำความเข้าใจ
กับ ท่านประธาน
เรื่อง ประธานบอร์ด

ว่า คนที่จะมาเป็นประธานบอร์ดอคส.
หรือคนที่จะมาเป็นบอร์ดอกศได้

อยู่ๆรัฐมนตรีจะไปหยิบใครขึ้นมา
แล้วก็มาตั้งเป็นประธานบอร์ดได้
เขามีกฎหมายมีขั้นตอนมีระบบระเบียบ
การตั้งประธานบอร์ดหนึ่ง
เป็นอำนาจคณะรัฐมนตรี
สองมีขั้นตอนกระบวนการตามกฎหมาย
ไม่ใช่ตั้งได้ตามอำเภอใจ ของรัฐมนตรี
เจ้าตัวต้องแสดงความจำนงประสงค์ที่จะเป็น
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าถ้าคนนั้นรู้จักรัฐมนตรีแล้ว
มีอำนาจเหนือกฎหมาย
ใครทำผิดคนนั้นก็ต้องติดคุก
นี่คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนกับท่านประธาน

หรือประธานบอร์ดมีเก้าขั้นตอนครับ
เป็นไปตามที่กฎหมายและระบบระเบียบกำหนดไว้
หนึ่งเจ้าตัวต้องแสดงความจำนง
สองต้องนับหนึ่งที่ ผู้อำนวยการอคส.
เป็นคนเสนอชื่อไปที่สคร.
หรือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ

เป็นผู้พิจารณาว่า
บุคคลที่ประสงค์จะเป็นนั้น
มีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมายหรือไม่
และถูกต้องตามระเบียบหรือไม่
และเวลาเสนอชื่อคนเดียวไม่ได้ครับ

เพื่อให้สครของกระทรวงการคลัง
เขาเลือกให้เหลือหนึ่งคน
ผ่านสครแล้วต้องกลับมาที่ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการจึง
เสนอไปยังคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ เพื่อให้พิจารณาและ
จากนั้นประธานคอนรที่เรียกว่าคอนรหรือคณะกรรมการ
นโยบาย รัฐวิสาหกิจโดยนายกเป็นประธานต้องให้ความเห็นชอบ
จึงกลับไปที่ผู้อำนวยการเสนอชื่อไปขอความเห็นชอบจาก
คณะรัฐมนตรีเป็นขั้นตอนสุดท้ายโดยผ่านรัฐมนตรีที่
ต้องเป็นบุรุษไปรษณีย์นำเรื่องเข้าครม. ถ้าครม.ไม่
เห็นชอบก็เป็นไม่ได้ นี่คือขั้นตอนกระบวนการ ที่ ต้อง
ออนุญาตที่จะ กราบเรียนตะกี้ท่านบอกว่าสุดท้ายได้ประธาน
บอร์ดไม่มีคุณสมบัติ ผมไม่มีหน้าที่ไปปกป้องนะ
ครับแต่อยากเรียนให้ท่านทราบว่าที่สครเขาเลือก ท่าน
นี้มาเป็นประธานบอร์ดเนี่ยตอนเสนอไปสองคนเนี่ย ประธาน
บอร์ดเขาจบปริญญาโทจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาเป็นนัก
ธุรกิจ เหมือนเจตนารมณ์ที่ การแก้พระราชบัญญัติอคสปี
สามห้า ต้องการจะ ได้บุคคลที่มีคุณสมบัติตามนี้ ปีสอง
พันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใน
คณะกรรมการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การ
มหาชน แล้วก็เป็นอนุกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการ
โทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ จึงผ่าน
ขั้นตอนกระบวนการทั้งหลายขึ้นมาเป็น
ประธานบอร์ดอคส.

เพราะประธานบอร์ดคนเก่าเขาลาออก

จึงเป็นที่มาของการได้มา
ซึ่งประธานบอร์ดท่านใหม่

ทำไมผมไม่ตั้งกรรมการ

ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
ตรงนี้ให้ชัดเจนครับ
ผมไม่ตั้งกรรมการสอบ

เรื่องนี้ได้ส่งไปยัง
ประธานไปยังปปชแล้ว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยา หกสาม

สอบได้ทั้งผู้อำนวยการ

และอย่าว่าแต่แค่ประธานบอร์ด
รัฐมนตรีปปชก็มีอำนาจสอบ

ไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตเรื่องจัดซื้อถุงมือยางนี่
ผมกราบเรียนกับท่านประธานและไม่ใช่จบแค่ผม

และไม่เว้นแม้แต่เอกชน

ปปชไม่เลือกเฉพาะเจาะจงเอาคนนี้
แล้วก็ ถึงใครก็เว้น

และโดยอำนาจเขามีอำนาจสอบถึงทุกคนอยู่แล้ว
และในทางตรงกันข้ามกลับกันเกิดผมไปตั้งกรรมการสอบประธานบอร์ด
ท่านก็มาได้อีกในสภา นี่จะไปฟอกขาวกันเองหรือเปล่า
หรือจะไปช่วยประธานบอร์ดหรือเปล่า จะไปช่วยบอร์ดคนไหนหรือเปล่า
ไม่มีแล้วครับปปชคือที่สุดแล้วครับ
ของประเทศไทย ถัดจากนี้ถือว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ถ้าปปชชี้มูลก็ไปอัยการ อัยการชี้มูลก็ไปศาล

นี่ก็คือสิ่งที่เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการ
ของผมไม่มีธรรมาภิบาล
ท่านเรียกร้องให้ผมใช้ธรรมาภิบาลหรือเปล่า
หรือให้ผมลุแก่อำนาจ
อยากปลดใครก็ปลดอยากสอบใครก็สอบ
คนที่ลุแก่อำนาจเนี่ย เคยมีตัวอย่างปรากฏให้เห็นมาแล้ว
อดีตนายกรัฐมนตรี ท่านคงรู้จักดีแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ

ครับท่าน ประเสริฐมีอะไรไหมครับ

กับผมนายประเสริฐจันทรลวงทอง

จังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย

ได้ตอบให้ตรงกับคำถามที่ผมถาม

ท่านตอบในสิ่งที่ผมอภิปราย

ก็ท่านลำดีก็ได้ยินแล้วนะครับ

ท่านสมาชิกได้สอบถามและสนใจนะครับ

ทำไมผมไม่สอบประธานบอร์ด

เพราะใช่ว่าเป็นรัฐมนตรี
หรือแม้แต่เป็นนายกรัฐมนตรี

ใช้อำนาจตามอำเภอใจได้

ไปย้ายอดีตเลขาธิการสมช.

บอกว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย

ส่งเรื่องให้ดำเนินคดีอาญากับปปช.

ผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย
ผมขอประท้วง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพาณิชย์นะครับ
ท่านพยายามที่จะโยงโยงเรื่องอื่นนะครับเพื่อเบี่ยงประเด็น ในข้อหาที่ท่านถูกกล่าวหา นะครับ
ถ้าท่านพูดในเรื่องของท่านเนี่ยผมจะไม่ลุกขึ้นมาประท้วงเลยครับท่านประธาน
ท่านตอบไม่ตรงประเด็น ท่านควรจะตอบในสิ่งที่ผมถามและอภิปรายไม่ไว้วางใจในข้อหาของท่าน
ท่านกำลังจะโยกไปเรื่องอื่นนะครับแม้กระทั่งเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรอะไรต่างๆ
ผมขอความกรุณาท่านประธานได้ควบคุมการประชุมด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ ท่านรัฐมนตรีก็ เปรียบเทียบ โยงให้เห็นว่าการ พฤติกรรมของของที่ทำนี่มันเป็นยังไงจะมีผลยังไง
แต่ว่าผมก็ฝากเตือนเป็นท่านท่านรัฐมนตรีแล้วกันนะครับว่า ไม่อยากให้โยงไปถึงเรื่องของคนอื่น มากนัก
เพียงแต่อธิบายว่าถ้าท่านกระทำอย่างนี้มันมีความผิดอย่างนี้อะไรประกอบอย่างนี้ตรงไปตรงมา
เพราะถ้าโยงเรื่องคนอื่นมากๆเดี๋ยวก็จะมีการประท้วงอีกเชิญท่านทีชี้แจงต่อครับ
ผมตรงประเด็นเสมอครับท่านประธานครับ เพราะผมกำลังอธิบายว่าทำไม ผมไม่ตั้งกรรมการสอบทำไมผมไม่ปลดประธานบอร์ด
เพราะ ผมไม่ต้องการใช้อำนาจ ที่ ลุแก่อำนาจโดยมิชอบ
เพราะมีตัวอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเทียบเคียงให้เห็นแล้ว
สุดท้ายเรื่องไปปปช วันนี้ปปชชี้มูลแล้วเมื่อหนึ่งกรกฎาคมหกสามอุ่นๆอยู่เนี่ยครับ
บอกว่ามีความผิดอาญาฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ส่งอัยการสูงสุดฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองต่อไป
ผมจึงต้องใช้อำนาจตามที่กฎหมายให้อำนาจ
แต่ขออนุญาตกราบเรียนให้ท่านสบายใจ
ถ้าปปช.ชี้มูลวันไหน ว่าใครก็ตาม เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ไม่มีเว้นแม้แต่ประธานบอร์ด

และจะดำเนินการทุกวิถีทาง ภายใต้อำนาจจำกัดที่ผมมีอยู่
ให้ พ้นจากภารกิจ จนถึงที่สุด
แล้วให้ไปสู้คดีเอาเองในชั้นศาลหรือชั้นอัยการต่อไป
นี่คือสิ่งที่ผมจะขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้ท่านประธาน ได้รับความสบายใจ
กรณีที่ ท่านกล่าวหาผม ว่า ผม ทำแค่นี้ส่งปปชแล้ว ถือว่าจบ
ขออนุญาตไม่จบครับ
ผมไม่มีวันยอมกับการทุจริตที่เกิดขึ้นที่นี่

ที่จะทำต่อไปขอกราบเรียนให้ท่านประธานสบายใจเลยครับ

หากกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงตามระเบียบอคส ที่ ผู้อำนวยการคนใหม่
หลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงและพบสามคน
ตอนนี้ท่านตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงตามระเบียบแล้ว
และถ้าสอบเสร็จ ชี้ว่าใครเกี่ยวข้องบ้างเนี่ย
ก็จะตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยชี้ว่าต้องรับโทษเท่าไหร่
ให้ออกหรือไล่ออกหรืออะไรก็ตาม

จะตั้งกรรมการพิจารณาความรับผิดทางละเมิด
โดยส่งให้กรมบัญชีกลางพิจารณา
ตามพระราชบัญญัติความผิดรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปี สามเก้า
ตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปีสามเก้า
ว่า ผู้ที่ร่วมกระทำความผิดต้องชดใช้ความเสียหายให้กับอคส.

สตังค์นายกเท่าไหร่นายขอเท่าไหร่นายคอเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อดำ
การแล้ว ส่งให้อคสบังคับชดใช้ ถ้าไม่จ่ายก็ส่งอัยการฟ้องร้องดำเนินคดีตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมาย สอง เมื่อปปชชี้มูล ส่งอัยการฟ้องศาล อคส โดยผู้อำนวยการคนใหม่
จะยื่นคำร้องขอให้สารพิจารณา
คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา
ตามมาตรา สี่สิบสี่ ทับหนึ่ง ของปวิอาญา
คือหมายความว่าเมื่อคดีอาญาปปชชี้มูล
ส่งให้อัยการ อัยการส่งศาลฟ้องศาลรับคดี
คศจะขอยื่นคดีแพ่งควบคู่ไปกับอาญาด้วย
ไม่ใช่แค่ตัดสินว่าจำคุกเท่าไหร่
ให้ตัดสินคู่ไปด้วยว่าต้องชดใช้ค่าเสียหาย
เอาเงิน สองพัน ล้านบวกดอกเบี้ยคืนอกส.
คนละเท่าไหร่ในความผิดของตนเอง
นี่คือสิ่งที่ทำได้ตามปวิอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง
และให้ลงโทษทั้งตัวการตัวการร่วมผู้ใช้
ผู้สนับสนุนทั้งหมดนะครับ ที่อัยการสั่งฟ้อง
นี่คือข้อสองที่จะให้ท่านประธานได้สบายใจ
ข้อสาม ทันทีที่ปปชชี้มูลกำหนดโทษ

ว่าใครต้องรับโทษอะไรอย่างไรไม่ใช่เอาไปดองไว้ ช่วยกัน

และสี่เมื่อปปชชี้มูลปปชก็จะส่งปปงยึดทรัพย์
เส้นทางการเงินตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมาย
ข้อห้า จะเร่งคณะทำงานปฏิรูปข้อบังคับและระเบียบ
ที่ผู้อำนวยการอคสคนใหม่ตั้งแล้วเมื่อเดือนตุลาหกสาม
เพื่อป้องกันเหตุ ไม่ชอบมาพากลทำนองนี้ให้เกิดขึ้นได้ต่อไป
และสุดท้ายที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
คศและผมแม้มีอำนาจจำกัด
แต่จะร่วมมือกับกระบวนการทุจริตอย่างเต็มกำลัง
ความสามารถ เพื่อเอาคนผิดเอาคนทุจริตมาลงโทษ
และเอาเงิน สองพัน ล้าน บวกดอกเบี้ย
กลับมาคืนอกสให้ได้โดยเร็วที่สุด

ท่าน ท่านท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงครับ เกี่ยวเนื่องครับ

เรื่องกรรมาธิการการพาณิชย์ครับท่านประธานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดพิงต้องเกิดความเสียหายนะครับ
เกิดความเสียหายครับท่านประธานครับเพราะว่าเป็นเรื่องของเอกสารเท็จครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานใช้สิทธิ์พาดพิงครับ

ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์
ท่านประธานครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผู้อภิปรายนะครับ
ได้อภิปราย ไม่ไว้วางใจท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เกี่ยวกับเรื่องของอคศในการจัดซื้อถึงถุงมือยางนะครับ
แล้วก็ได้มีการพูดพาดพิงถึงคณะกรรมธิการการพาณิชย์
เราก็พูดครับว่า มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์

ทางปัญญาของพรรคประชาธิปัตย์มีสองคนครับท่านประธานหนึ่งคือผมสองคือนายอันวาสาและ ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการ
ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับท่านประธานครับ สิ่งที่ท่านผู้อภิปราย
นะครับท่านประเสริฐจันทรรวงทองขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
ท่านได้นำข้อมูลของกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา
มาใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
หลายครั้งแล้วก็โชว์เอกสาร ผมจะเรียนกับท่านผู้อภิปราย
ผ่านท่านประธานครับว่าท่านโดนลูกน้องนะครับ
หรือสมาชิกท่านท่านนะครับต้มครับ เพราะเอกสาร นะครับ

เพราะเอกสารที่ท่านเอามาอภิปรายนะครับในสภาแห่งนี้
หลายประเด็นครับเป็นเอกสารเท็จ ประเด็นแรกครับท่านประธาน
ท่านได้อภิปรายครับว่า ความเห็นของคณะกรรมการการพาณิชย์นั้น
นะครับได้ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และผู้อำนวยการอคศนั้น
ได้รับผิดชอบ เดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้ครับ
เอาเฉพาะประเด็นที่มันพาดพิงแล้วมันเกิดความเสียหาย
ครับประเด็นครับท่านประธาน คือท่านไม่ต้องไปลงในรายละเอียด
ไม่ต้องไปชี้แจงแทนรัฐมนตรีนะครับ ครับไม่ได้ชี้แจงแทนรัฐมนตรีครับ
ผมจะชี้แจงอย่างนี้ครับว่า เอกสารนั้นเอา ประเด็นที่พาดพิง

ท่านประธานครับขออนุญาตชี้แจงต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ
มีท่านสมาชิกประท้วงเชิญท่านจุลพันธ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมประท้วงท่านประธาน
และประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายอยู่ผิดข้อบังคับการประชุมข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด

นี่ท่านกำลังชี้แจงที่สำคัญที่สุดนะครับท่านประธานครับ

หยุดก่อนนะครับ อภิปรายเนี่ยนำข้อมูลไปให้รัฐมนตรีครับ ก่อนครับ
รัฐมนตรีท่านก็พูดเก่งอยู่แล้วนะครับ

ให้ท่านเอาข้อมูลไปแล้วมาตอบเองดีกว่าครับ

คือผมวินิจฉัยอย่างนี้ครับ

กล่าวพาดพิงถึงกรรมาธิการ
แล้วก็ได้อ้างเอกสารอ้างอะไรอ้างการประชุมของของกรรมธิการพาณิชย์
ทีนี้เมื่อมีกรรมธิการการพาณิชย์นั่งอยู่ตรงนี้
และท่านบอกว่ามันพาดพิงถึง กรรมาธิการด้วย

ผมจึงให้โอกาสเขาชี้แจงพาดพิงนะครับ
ท่านประธานครับ ด้วยความ เคารพครับ ท่าน ท่านท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ เอา ท่านท่าน อัครเดชเอาเอาสั้นๆนะ ครับ
ถ้าท่านประธานใช้คำวินิจฉัยอย่างนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกผมยกมืออีกหลายท่านนะครับ
กรรมาธิการพาณิชย์เหมือนกันกำลังจะขึ้นพูดท่านประธานจะให้เป็นอย่างนั้นเหรอครับ
อย่ามากินเวลาฝ่ายค้านนะครับถ้าฝั่งผมขึ้นนะครับเพราะว่า
มันก็ต้องดูว่าท่านท่านท่านจุลพันธ์ครับ มันก็ต้องดูว่าพาดพิงแล้วเกิดความเสียหายไหม
ถ้าพาดพิงไม่ได้เกิดความเสียหายประธานก็จะไม่อนุญาตครับ
ก็กำลังจะขึ้นเนี่ยครับผมผมเรียนถามท่านประธานอย่างนี้ครับ

ไม่เป็นไรครับก็ ก็ขึ้นได้นะครับ
แต่ว่าขอความกรุณาท่านประธานอย่างนี้อย่ามานับอยู่ในโคต้าของฝ่ายค้านนะครับ
ก็ต้องนับแหละครับฝ่ายรัฐบาลก็นับของฝ่ายรัฐ
ได้ครับท่านประธานถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยพวกผมก็ต้องมานั่งชี้แจงกับการพาดพิงไปพาดพิงมาอย่างนี้

ถูกไหมครับ เอาเอาเอาเหตุและ ผลมาคุยกันท่านประธาน เอาพาดพิงเท่าที่จำเป็น
เอาเอาพาดพิงเท่าที่จำเป็นที่เกิดความเสียหายผม ผมกำลังฟังอยู่ท่านท่านประธาน
วินิจฉัยว่าเมื่อสักครู่นี้นี่เท่าที่จำเป็นเหรอครับ
ไม่มีความเกี่ยวเนื่องกับความเสียหายในส่วนตัวบุคคล
เราเราฟังเขาก่อนสิครับ นี่เรายังไม่ได้ฟังเลยว่าเขาจะเขาเสียหายตรงไหนอย่างไร
เดี๋ยวประธานฟัง ประธานฟัง เดี๋ยวท่านจุลพันธ์ครับ
ประธานจะฟังว่าที่พาดพิงมันเสียหายไหม
เขากำลังอธิบายถ้าปรากฏว่าพาดพิงแล้วไม่ได้เกิดความเสียหาย
ผมก็จะให้ท่านอัคเดชนั่งลงครับ เชิญท่านอัคเดช
พาดพิงเอาเฉพาะตรงที่พาดพิงนะครับ
ท่านอย่าไปชี้แจงแทนรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีนั่งอยู่นี่แล้ว เชิญครับ
ครับท่านจะเอาตรงประเด็นเลยครับ
การที่กรรมธิการการพาณิชย์นะครับ
โดยสมาชิกของพักเพื่อไทยได้ไปแถลงข่าว

เนื่องจากมีหน้าที่และอำนาจในการกำกับดูแล

ที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยไปแถลงข่าวเมื่อวันที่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

ท่านนั่งเถอะครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตเอาข้อความที่ถูกต้อง นะครับซึ่งเป็นมติในที่ประชุมของคณะกรรมการการพาณิชย์นะครับมาอ่านให้ท่านประธานฟังครับไม่นั้นจะเกิดความเสียหายกับสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับเพราะว่าข้อมูลที่โกหกแล้วก็เป็นเท็จเนี่ยได้นำมาสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้วผมเป็นผู้เสียหายนะ
นำมาชี้แจงกับท่านประธานครับ ข้อความที่ถูกต้องท่านประธานสั้นๆครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับข้อ สี่จุดสี่ ครับ ในฐานะ ควบคุมดูแลองค์การคลังสินค้า ต้อง เร่งดำเนินการ นะครับติด ตาม เงินมา คืนท่านประธานครับท่านประธานครับ ประท้วง ครับ ประธานครับ เดี๋ยวเ ดี๋ยว ท่านจุลพันธ์ครับเขาเขากำลังใช้สิทธิ์ พาดพิงอยู่ นะครับ ผม ประท้วง ท่านประธานครับเอ่อ คุณอัคเดชครับ คุณอัคเดชครับมีท่าน นำเงินมาคืน สองพันล้านบาทให้กับอค ประธานครับผมประท้วงท่านประธานครับ
สมาชิกประท้วงนะครับท่านท่านรอก่อนนะครับ
เชิญท่านบัลลังก์ อนุพรครับประท้วงเชิญครับ
ครับกลับเรียนท่านประธาน ที่เคารพกับผมนายบัลลังก์อนุพร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตสิบ
ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาคนที่หนึ่ง ท่านประธานที่เคารพขอใช้สิทธิพาดพิง
ถึงท่านสมาชิกนะครับที่พูดถึงเรื่องการแถลงข่าว
และเอกสารของกรรมาธิการเป็นเท็จ ผมขออนุญาตว่าในกรรมาธิการนะครับ
นั่งเป็นประธานในการประชุมกรรมธิการหาข้อมูลข้อเท็จจริงในเรื่อง
ผมขอยืนยันว่าเอกสารในการมาธิการเป็นเอกสารจริงทั้งหมด
ชาวเลขได้บันทึกเสียงและเอกสารที่เอามานี้นะครับ
โดยท่านเลขาขออนุญาตเอ่ยนามคือท่านอัครเดชได้ลงนาม
ส่วนการแถลงข่าวนะครับที่ท่านได้พูดว่าเป็นการแถลงข่าว
โดยไม่ ผ่านกรรมาธิการก่อนผมขออนุญาต ให้ดูภาพการแถลงข่าวนะครับว่า
วันนั้นนะครับมีการแถลงข่าวผู้ที่ยืนข้างหลังในการแถลงข่าวนะครับ
เป็นกรรมาธิการการพาณิชย์นะครับและ ทั้งหมดเลยไม่ว่า
พรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยนะครับยืนอยู่ข้างหลังทั้งพรรคก้าวไกลนะฮะ
ร่วมกันแถลงข่าวพอแถลงข่าวเสร็จแล้วท่านประธานที่เคารพ
เรามา หาลือกันในกรรมาธิการ ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ที่ปรึกษากรรมธิการท่านเกียรติสิทธีอมรท่านก็บอกว่า
ให้ใช้ข้อความนะครับที่ไม่เป็นที่ว่าให้เขาฟ้องร้องกลับได้
ก็เลยมาปรับข้อความในกรรมธิการถึงรับรองนะครับ
ข้อความก็ไม่ห่างกันเยอะนะครับก็เป็นการที่แถลงข่าวไว้จริงนะครับ
ก็ขอฝากท่านประธานว่ากรรมาธิการการพาณิชย์นะครับ
ก็ร่วมกันแล้วก็มีมติเป็นเอกสารจริงทั้งหมดนะครับไม่ใช่เอกสารเท็จ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าผมเป็นลูกน้องแล้วเอาเอกสารเท็จไปให้ท่านเลขานะครับ
ให้ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทุกอย่างเป็นเอกสารจริงทั้งหมดนะครับ
ขอยืนยันครับท่านประธานครับก็ก็พอเข้าใจกันพอเข้าใจกันแล้วนะครับ
ท่านท่านท่านผมครับ ผมขออนุญาตท่านประธาน
ท่านประธานให้ทางพักเพื่อไทยชี้แจงครบถ้วนไม่มีใครเบรกเลยครับ
ของผมชี้แจงไปประท้วงไปชี้แจงไปประท้วงไป
แล้วใครจะเข้าใจครับท่านประธานครับ ท่านประธานต้องปฏิบัติตนให้เป็นกลางนะครับท่านประธานครับ ประท้วง
ประธานครับ ครับผมขออนุญาต
ผมทำความเข้าใจคุณอัคเดชครับว่าการประท้วงของท่านสมาชิก
เมื่อเขายืนขึ้นและยกยกมือพ้นศีรษะก็เป็นสิทธิ์ที่ประธานต้อง ให้สิทธิ์เขา นะครับ
ท่านกำลังใช้สิทธิ์พาดพิงผมถึงบอกว่าให้เอาเฉพาะประเด็นที่มันเกี่ยวข้องจริงๆ
พาดพิงแล้วท่านเกิดความเสียหาย แต่ท่านถ้าไปเอามาอภิปรายยาวนี่
มันก็จะมีคนประท้วงอยู่อย่างนี้นะครับฉะนั้นผมให้โอกาสคุณอัครเดชได้ได้ชี้แจงตรงพาดพิง
เอาสรุปสั้นแล้วกันเชิญเชิญอัคเดชครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานครับ

ท่านอัคเดชรอก่อนนะครับ เชิญผู้ประท้วงท่านประเดิมชัยครับ ครับ
ขอบคุณท่านประธานครับประเดิมชัยขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับ
ผมขอประท้วงท่านประธานครับท่านประธานทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์แบบ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหา ผมบอกกับท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ปัญหาที่เกิดเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยเพราะท่านประธาน
หนึ่งท่านไม่เด็ดขาดสองท่านไม่ตัดปัญหาไว้ก่อน
ปัญหาก็ตามมาเลื้อรังนี่ในฐานะพักเดียวกันครับ
อายเขาครับกราบด้วยความเคารพครับ
ผมก็พยายามตัดนะครับ แต่ว่าเมื่อสมาชิก ประท้วง
มันก็จำเป็นต้องให้สิทธิ์สมาชิก แล้วคุณอัครเดช ขอใช้สิทธิ์พาดพิง
ผมก็ให้ใช้สิทธิ์พาดพิงแต่เพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างประท้วงกันไปมา
มันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่อย่างนี้แหละครับก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกใจอีกฝ่ายหนึ่ง
ผิดใจอีกฝ่ายหนึ่ง ผมผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ท่านประธานครับไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าท่านประธาน วินิจฉัยไปแล้วท่าน เชิญ
ว่าการใช้สิทธิประท้วงเนี่ยนะครับเป็นเวลาอันพอสมควร
ฉะนั้นผู้ประท้วงเนี่ยต้องฟังท่านประธานท่านประธานต้องสั่งให้หยุดพูด
อันนั้นถือว่าเป็นธรรมแล้วท่านประธานให้โอกาสแล้ว
แต่นะครับถ้าเขาอยากจะพูดนะครับมาเป็นฝ่ายค้านครับ
มีสิทธิ์ได้พูดครับวันนี้ฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ครับท่านประธานครับ
ท่านท่านประธานครับ เข้าใจครับท่านท่านอัครเดชครับ
ผมผมว่าท่านได้ ท่านได้ชี้แจงตรงพาดพิงพอสมควรแล้วนะครับ ท่านประธาน
ส่วนรายละเอียดเนี่ยให้เป็นการชี้แจงของท่านรัฐมนตรี นะครับ ท่านประธานอย่าเพิ่งวินิจฉัยครับ
ฉะนั้นผมขออนุญาตนิดนึงครับท่านนิดเดียวครับ ท่านนิโรธเชิญครับ
ประท้วงเรื่องอะไรครับ ครับก็ขออนุญาตประท้วงข้อเก้านะครับ
เพื่อความสงบในวงเล็บสามผมขออนุญาตเพื่อให้ยุติปัญหาข้อนี้นะครับ
ขออนุญาตใช้ข้อบังคับข้อเจ็ดสิบหกครับท่านถามท่านรองนายกรัฐมนตรีว่า
จะยินยอมให้สมาชิกท่านนี้นะครับอภิปรายสนับสนุนการชี้แจงหรือไม่
ขออนุญาตใช้ข้อบังคับข้อเจ็ดสิบหกครับแล้วมันก็จะยุติลงนะครับในปัญหานี้
กราบขอบคุณครับ ไม่ไม่ได้หรอกครับมันไม่มีที่จะไปมอบให้สมาชิกอภิปรายแทน
ชี้แจง เมื่อกี้นี่ผมให้สิทธิ์คุณอัครเดช ได้ชี้แจง ท่านลองอ่านข้อบังคับ
เฉพาะที่ พาดพิง แต่ว่าผมก็ฟังอยู่ว่ามันพาดพิงมาเสียหายไหมนะครับ ใช่ครับ
คุณคุณอัครเดชให้ชี้แจงเฉพาะประเด็นที่มัน พาดพิงจริงๆเสียหายจริงๆ ครับ ประเด็นครับท่านประธานครับใช่
แต่ว่าไปลงในรายละเอียดอย่างนั้นนี่คงไม่ไม่ได้แล้วครับ แต่ก็เจ็ดสิบหกได้นะครับท่านรอง
ให้ เลขา ฝ่ายเลขา พิจารณาดูครับ ครับกราบ ขอบคุณ ครับ คุณ อัครเดช เชิญคุณอัครเดชเอาสั้นๆครับ เอาเฉพาะที่มัน พาดพิงจริงๆ
ท่านท่านประธานครับ ตรงประเด็นเลยนะครับ คือที่ ท่านผู้อภิปรายนำไปแถลงนั้น คือวันที่ สี่ พฤศจิกายน
สิ่งที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยนำไปแถลงนั้นในฐานะรองประธานกรรมาธิการ
สิ่งที่แถลงนั้นยังไม่ได้เป็นมติของกรรมธิการการพาณิชย์

พอแล้วครับพอพอแล้วครับท่านอัคเดชครับ
ทางพวกท่านไปคุยกันในกรรมาธิการพาณิชย์ก็แล้วกันนะครับเพราะถ้าเอาเรื่องของในกรรมาธิการ
เถียงกันอยู่ที่นี่ก็ไม่จบไม่สิ้น

ท่านเกียรติใช้สิทธิ์พาดพิง
เอาเอาสั้นเฉพาะตรงประเด็นที่พาดพิงนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเกียรติสิทธิอมรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
พอดีท่านบัลลังก์ฮะ ได้ กรุณาเอ่ยชื่อผมว่า
ผมนั่งอยู่ในฐานะที่ปรึกษาประธานแล้วก็มีส่วนในการที่จะช่วยกันดู
ถ้อยคำ ของรายงานการประชุมที่มีการอ้างอิงถึง นะครับ
ก็ต้องเรียนข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับ ที่สับสนกันอยู่ตอนนี้ครับ
ก็คือท่านประเสริฐไม่ได้บอกว่าท่านใช้ ข้อมูลที่เป็น
รายงานการประชุมฉบับไหนฮะ ฉบับก่อนอนุมัติหรือฉบับที่อนุมัติไปแล้ว
นั่นฮะที่คลาดเคลื่อนกันตรงนี้ครับผมก็เรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ
ในการแถลงข่าววันนั้นเนี่ยฮะที่มีการอ้างถึงนะครับ
เป็นการแถลงข่าว ในขณะที่ยังไม่มีมติอนุมัติ
รับรองรายงานการประชุม นะครับเท่านั้นเองแหละครับ
ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนถ้าท่านสสประเสริฐนะครับ
กรุณายืนยันว่าท่านใช้ข้อมูลที่มีการรับรองแล้วก็จบครับ

ท่านจุลพันธ์ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ผมประท้วงการทำงานของท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้าครับ
ท่านประธานสังเกตไหมครับว่าเวลาท่านขึ้นมาเนี่ย
มันไม่ค่อยจะสงบเลยอะ เพราะท่านประธานไม่เด็ดขาด
วันก่อนจะเชิญคนออกถึงเวลาหัวเราะแหะปล่อยให้กลับเข้ามาใหม่
พวกผมนี่นั่งงงเป็นไก่ตาแตก
ท่านประธานครับท่านประธานไม่ควบคุมการประชุม
ผู้ตอบคือรัฐมนตรีท่านก็ปล่อยให้คนอื่นออกมาชี้แจงคนละคนสองคน
พวกผมตะกี้โดนพาดพิงทั้งพรรคนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยไปแถลงข่าวอะไรเนี่ย
ใช้คำว่าเพื่อไทยเนี่ยให้พวกผมขึ้นทุกคนไหมครับท่านประธานเป็นอย่างนี้
แล้วเราจะเดินยังไงครับพวกผมลงมติวันอาทิตย์ได้นะครับ
พวกผมสบายมากผมไม่ติดธุระอะไร เราจะเดินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
พอเข้าใจแล้วครับ ท่านท่านประเสริฐมีอะไรหรือครับ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมเป็นสสเมืองโคราช
เป็นสสอีสานท่านประธานครับ สิ่งที่ผมได้อภิปรายในวันนี้เนี่ย
ผมตั้งใจมาพูด ผมได้นำเอาองค์ท่านท้าวสุรนารีครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่บุคคลคนโคราชและพี่น้องคนไทยให้ความเคารพนับถือนี่มากล่าว
มาติดตัวตลอดเวลา ผมไม่อยากโต้เถียงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
แต่มีการพาดพิงที่ทำให้ผมเกิดความเสียหาย ผมเรียนท่านประธานว่า
ขอบคุณท่านนะครับ ที่ท่านได้ยอมรับกลางสภาว่าบุคลากรในองค์การคลังสินค้าเนี่ยมีการทุจริตจริง
ท่านประธานครับ ผมจะตอบเป็นประเด็นสั้นๆและก็ไม่ต้องการโต้เถียงหรือตอบ
อีกแต่อย่างใดนะครับเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่บอกว่าผมนั้นเบี่ยงเบนประเด็นไปอภิปราย ประธานองค์การคลังสินค้าบ้างบริษัทบ้าง
ท่านประธานครับ ผมชี้ให้เห็น ชี้ให้เห็นว่าบุคคลเหล่านั้นนี่
ได้เกี่ยวข้องกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถ้าผมไม่พูดถึงบุคคลเหล่านั้นเลยเนี่ย
พี่น้องประชาชนจะติดตามเรื่องราวได้อย่างละเอียดได้อย่างไร นั่นข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สอง ต้องขอบคุณท่านสมาชิกหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมาธิการการพาณิชย์
ท่านเกียรติสิทธิอมร ได้ ได้ถามผมว่าผมได้ใช้บันทึกการประชุมรายงาน วันที่เท่าใดนะครับ
ท่านประธานครับ ผมมีบันทึกการประชุมวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม ตุลาคมนะครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังอาศัยรายงานการพิจารณาการศึกษา ออกโดยกรรมาธิการการพาณิชย์ทั้งคู่นะครับ
เรื่องที่สาม ท่านจะกล่าวอ้างยังไงก็แล้วแต่ตั้งกรรมการอะไรก็แล้วแต่นะครับ
แต่ท่านก็ไม่ได้เป็นคนตั้งเองนะครับมีแต่ ระบบราชการแล้วก็มีข้าราชการเข้าไปยื่นกล่าวโทษเอง
เรื่องที่สี่ ท่านรัฐมนตรีอย่าปัดความรับผิดชอบสิครับ
นโยบายที่บอร์ดวางไว้ว่ารัฐมนตรีไม่เกี่ยวข้อง แล้วเขามีรัฐมนตรีไปทำอะไรล่ะครับท่านประธาน
รัฐมนตรีนี่มีการกำกับดูแลหน่วยงานที่ต้องกำกับดูแล
ผ่านมาหกเดือนแล้วนะครับตั้งแต่กันยายนเนี่ย จนถึงวันนี้นี่เงิน สองพัน ล้านบาทยังไม่ได้คืนเลย
ประการที่ห้า การตั้งประธานบอร์ด ท่านบอกว่าเป็นอำนาจครม.
ท่านประธานใช่ครับต้องเอาเข้าคอรมอ แต่คนที่เอาเข้าคอรมอเนี่ย
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นๆที่จะต้องเอาเข้านะครับ
เรื่องนี้นี่ใครโกหกกันแน่นะครับท่านประธาน
เรื่องต่อมานะครับ
การตั้งประธานบอร์ดนะครับ ท่านทราบดี มีการสมคบกันโกงเงินนี่ สองพัน ล้านบาท
ผมเรียนท่านประธานนะครับ ท่านทำได้แค่นี้เหรอครับ
หกเดือนทำได้แค่นี้เลย ท่านเป็นรัฐมนตรีทำได้แค่นี้แหละครับ
สุดท้ายท่านประธานผมไม่ใช้เวลาเยอะ
ขอให้ท่าน ท่านจะกล่าวตอบยังไงในสภาก็แล้วแต่
ผมไม่ว่านะครับผมก็ว่าข้อมูลของผมถูกท่านก็ว่าของท่านถูก
ในเรื่องนี้ผมเรียนท่านประธานว่า ผมจะไปยื่นดำเนินคดีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพาณิชย์และนายกรัฐมนตรี
นะครับ ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
และสารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ท่านไปตอบตรงนั้นแล้วกันนะครับ ไปตอบทั้งเรื่องอะไรต่าง
ไปตอบรวมทีเดียวเลยนะครับผมจะไม่กล่าวมากกว่านี้ขอขอบคุณครับ
ท่านประธาน ท่านรัฐมนตรีชี้แจงไปครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ ความจริงผมชี้แจงไปชัดแล้วนะครับ
ว่า ตามกฎหมายพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งอคสมีรัฐมนตรีไว้ทำอะไรบ้าง
รัฐมนตรีมีอำนาจจำกัดอย่างไร
ซึ่งผมคิดว่าท่านเข้าใจ แต่ว่ายิ่งท่านขึ้นมาพูด
ยิ่งทำให้ดูเหมือนท่านยิ่งแสดงความไม่เข้าใจ ซึ่ง ก็
ไม่อยากจะตำหนิท่านหรอกครับแต่ขอใช้คำเดิมแล้วกัน
ว่ายิ่งท่านพูดยิ่งเสียยี่ห้ออดีตรัฐมนตรีจริงๆ
เพราะท่านก็เคยบริหารราชการแผ่นดินมา ท่านทราบว่าอำนาจรัฐมนตรีมีแค่ไหน
ไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีและมีอำนาจล้นฟ้าจะเที่ยวไปทำอะไรก็ได้อยู่เหนือกฎหมาย
มันไม่มีหรอกครับ ท่านบอกว่าหกเดือน
รัฐมนตรีทำได้แค่นี้หรือคดีทุจริตถุงมือยาง
ท่านทราบไหมครับทุจริตจำนำข้าวเนี่ย จนเดี๋ยวนี้ยังต้องบังคับ
ท่านรัฐมนตรีครับ ท่านรัฐมนตรีครับขออนุญาตนะครับ
อย่าไปพาดพิงไปเรื่องอื่นๆเลยครับ มันจะเป็นประเด็น ไม่จบนะครับ
ท่านเอาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านนะครับ
ก็เพื่อต้องการกราบเรียนกับท่านว่าคดีทุจริตจำนำข้าวจนเดี๋ยวนี้ยังบังคับเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้าน
จากอดีตนายกไม่ได้เลยครับ แต่นี่หกเดือนผมนำเรื่องขึ้นสู่ที่
เข้าคณะกรรมการปปชเราก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการ
ก็ถือว่าทำจนสุด ศักยภาพ ท่านรัฐมนตรีครับ
มีท่านสมาชิกประท้วงครับท่านประเสริฐประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานก็ประเสริฐจันทรรวงทอง ความจริงก็ ก็กล่าวกันไปกล่าว
แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
ท่านอย่าเบี่ยงเบนประเด็น เอาความผิดของคนอื่นเป็นหลักให้ห่างไกลจากตัวท่าน
นะครับทั้งท่านที่ท่านรู้อยู่แก่ใจ แล้วก็ยังโยงไปถึงเรื่องเรื่องนี้
พยายามจะเสียดสีกล่าวคนนู้นคนนี้ แม้กระทั่งเสียดสีตัวผมเองท่านประธานครับ
ผมวันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เป็นเรื่องที่ผมต้องกล่าวหาท่าน เป็นกระบวนการตามระบบรัฐสภาท่านประธานครับ
ครับผมผมเข้าใจแล้วผมได้เตือนท่านรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ
ว่าให้ท่านได้ตอบเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่าน ไม่ไม่อยากให้โยงถึงเรื่องอื่นนะครับ
ประธานก็ทำหน้าที่อยู่อย่างนี้แหละครับก็ไม่รู้จะทำยังไง
ห้ามไม่ให้ทุกคนพูดเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เชิญรัฐมนตรีชี้แจงต่อครับ
แต่ขอให้เป็นประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับทางภารกิจของท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานครับที่จริงก็ชี้แจงมาหมดแล้วนะครับ
นะครับก็ยืนยันคำชี้แจงที่ได้ชี้แจงมาทั้งหมด
และไม่ประสงค์ต่อความยาวสาวความยืดอะไรขอบคุณครับ ขอบคุณครับ